สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
โดยแจ็ควัชรพลฝึกใจดี
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
วัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับ

อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เหล่าบรรดานนักเล่าจากโลกโซเชียล

และตอนนี้แขกรับเชิญที่มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรานั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ

เราได้เห็นหน้ากันครั้งแรกคุยกันบ่อยมาก
ก่อนหน้านี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอาชีพของคุณใหม่

และมีตัวละครเอกก็คืออายง

ที่เจอผีแบบโอ้โห บ่อยมากจนต้องหนีไปเมืองจีน

ครั้งนี้คุณใหม่ไม่ได้ทำอาชีพเกี่ยวกับเซลล์

เปลี่ยนอาชีพใหม่มาทำอาชีพเกี่ยวกับการขับรถ

ก็เปลี่ยนอาชีพจากขับส่งเป็นขับพาผู้โดยสารไป

แต่ครั้งนี้ครับคุณใหม่มาพร้อมกับอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ตั้งชื่อเรื่องมาว่า

แลกเปลี่ยนที่ว่านี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือการแลกเปลี่ยนอะไร

มันต้องบอกก่อนครับพี่แจ๊คมันคือปฐมบท
ในการเริ่มที่ว่าผมมีสัมผัส

ครับ คือเหตุการณ์เนี้ยครับพี่มันต้องย้อนไปประมาณเกือบสามสิบปีเนาะ ครับ
เพราะตอนนั้นผมก็อายุประมาณสามถึงสี่ขวบครับผม
ก็เป็นการเดินทางที่ผมไปต่างจังหวัดครั้งแรกในชีวิตเราดีกว่า
เพราะว่าพื้นฐานผมเป็นคนเกิดที่ปริมณฑลนะครับ
ก็คือพ่อของผมเนี่ยต้องเล่าก่อนมีภรรยาทั้งหมดสามคน

ภรรยาคนแรกก็จะมีลูกด้วยกันหนึ่งคนเป็นพี่ผู้หญิงคนโต
แล้วก็จะมีภรรยาคนที่สองก็คือมีลูกชายกับลูกผู้หญิง
ส่วนผมเนี่ยเป็นลูกของภรรยาที่สามก็คือเป็นลูกชายคนเดียว
ก็คือเหตุการณ์นี้ พ่อของผมเนี่ยจะต้องเดินทางไปที่จังหวัดเกิดของพ่อคือจังหวัดพิจิตร นะครับ
เขาก็มาขออนุญาตแม่ที่เลี้ยงผมอยู่เนี่ยว่าจะพาลูกชายเนี่ยไปบวชหลานที่พิจิตรนะ
โอเคก็เป็นการเดินทางครั้งแรกเราก็ตื่นเต้นเราเป็นเด็กเนอะ

ใช่พอพอทีนี้พ่อพาไปถึงขนส่งขอสมกรเราก็ตื่นเต้นโอ้โหเจอรถใหญ่เจออะไรเจอคนเยอะ
ไปก็เดินทางใช้เวลาเดินทางก็หลายชั่วโมงอยู่ตอนนั้น
พอไปถึงบ้านนะครับไปถึงเขตพื้นที่ปริมณฑลพื้นที่พิจิตรเนี่ย เราไม่เคยเห็นเนี่ยครับว่าต่างจังหวัดมันเป็นยังไง
เราเคยเห็นแต่แบบแสงสีที่อยู่ในเขตปริมณฑลเนาะ
ไปเจอก็ถนนใหญ่มีทางลูกรังมีฝูงสัตว์มีป่ามีทุ่งนา คือแบบเฮ้ยตื่นเต้นอะก็ถามตลอดพ่อไอ้นี่ตรงไหนไอ้นี่ตรงไหนไอ้นี่ตรงไหน
คือทางเดินทางเนี่ยเราต้องต่อรถสองแถวเพื่อจะเข้าหมู่บ้าน
รถสองแถวก็เดินทางเข้าหมู่บ้านทางเข้าหมู่บ้านต้องบอกก่อนนะครับ location ของหมู่บ้านผมอะ
คือจะเป็นถนนลูกรังตรงเข้าไปแล้วจะฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นคลองคลองตลอดแนวทางไปเลย
แล้วก็ฝั่งบ้านด้านขวาเนี่ยจะเป็นหมู่บ้านก็คือมีบ้านคนเนี่ยตั้งไปเรื่อยแต่ก็จะอยู่ห่างกันนะครับ
พอผมไปถึงเนี่ยผมจำได้ว่าผมลงรถครั้งแรกเนี่ยคือมองเข้าไปในบ้านของตัวเองเนี่ยคือมันใหญ่
มันเป็นบ้านเหมือนยกสูงแต่ว่าหลังคานี่เป็นจัวทรงไทย คือมองเขาถามเนี่ยบ้านใคร
พ่อก็เลยบอกว่าเนี่ยบ้านปู่กับย่าแล้วก็บริเวณรอบบ้านเนี่ยก็จะเป็นบ้านญาติญาติเรา
ผมก็มองใหญ่ไม่เคยมาเลยเราไม่รู้จักใครด้วยพ่อพาเข้าไปก็แนะนำตัว
ว่าเออเนี่ยคือลูกชายคนเล็กนะเขาก็มีคนทักมาว่าเนี่ยหน้าเหมือนพ่อเลยนะเหมือนพ่อที่สุดเลยในบรรดาลูกที่มีเนี่ยหน้าเหมือนพ่อสุด
ผมก็ก็คือใครนี่คนนี้คือใครคือแบบตื่นเต้นเขาก็แนะนำนี่ลุงคนนี้ป้าคนนี้น้านะคนนี้พี่สาวเรานะคนนี้พี่สาวคนโตพี่ชายพี่สาวเรา
คือความที่เราเป็นเด็กเราจะไปสนิทกับผู้ใหญ่มันไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมพี่ เราก็เลยสนิทกับพี่สาวคนที่เป็นลูกของแม่คนที่สองเนี่ย แบบสนิทมากเลยคือติด เป็นแตงเมเลย จะบอกว่าพี่คนนี้ชื่อพี่ขวัญเนาะ พี่ขวัญเนี่ยเราติดกับเขามาก
ได้ยินใช่ไหม ไม่ได้บิ้วนะ ข้างหลังไม่มีคนอยู่นะ ได้ยิน อ่าแล้วสายพี่เขามาฟังด้วยมั้งครับ ขนลุกว่ะ ดังอยู่ข้างหลัง เอานะครับ ก็คือพี่พี่สาวที่เราสนิทคือพี่ขวัญ พี่ขวัญเนี่ยเวลาไปไหนผมไปด้วยเลย คือพ่อจะยกหน้าที่ให้พี่ขวัญเป็นคนดูแลผมนะ ผมก็ผ่านวันแรกผ่านไปวันที่สองพ่อเขาก็จะไปทำกิจกรรมที่วัดก็คือเตรียมงานเตรียมอะไรเพื่อ
อยู่กับพี่ขวัญทั้งวันเลยอยู่อยู่จนถึงช่วงเย็น
พี่ขวัญเนี่ยเขาก็จะไปอาบน้ำ

ใช่ก็คือจะเป็นสะพานนี่ลงไปเนอะ

ใส่ผ้าถุงเนี่ยไปแล้ว

ผมก็บอกญาติจะตามพี่ขวัญไปด้วย

ใช่แต่ว่าเราว่ายน้ำไม่เป็นนะ

คือเด็กสามสี่ขวบอะพี่

คือพยายามกระเสือกกระสนที่จะให้ตัวเองขึ้นมา

แต่มันยิ่งดีดมันก็ยิ่งแบบเหมือนกับเรา

คือในน้ำมันต้องบอกว่าน้ำสมัยก่อนมันใสนะพี่
แต่ว่าเราลืมตาในน้ำโดยเราไม่มีแว่นเนี่ยมันจะไม่ชัด

ผมก็เห็นเห็นเป็นแบบเหมือนเหมือนพี่ผมเนี่ย

ผมก็พยายามดิ้นดิ้น
แต่ทำไมพี่เราจับยิ่งดิ้นเขายิ่งจับแน่นอะ

ก็จะมีลุงมีน้ามีป้ามีอาวิ่งมา

ราวเกือบสามถึงห้านาทีเลยนะพี่

แล้วมันเหมือนมีคนชี้

ตัวเขาบอกว่าอาการตอนนั้นคือผมเขียวแล้ว

คือภาพเหตุการณ์ที่ผมจำได้คือ

คนนี้พี่คนนี้น้าคนนี้ลุงนะ

ร้องไห้เขาก็เรียกขวัญเรียกอะไร

ว่าพี่สาวมากเลยว่าทำไมไม่ดูแลน้อง

เขาก็ทำบายสีทำอะไร

มันยังไม่ถึงยังไม่ถึงที่หรอก

ตระกูลญาติผมเนี่ยเขาเป็นทรงมาก่อน

แต่เขาบอกว่ามันต้องมีคนแรกนะ

พ่อเนี่ยจะต้องไปส่งพี่สาวคนโต

ช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นนะพี่

จนผ่านไปถึงประมาณทุ่มถึงสองทุ่ม

กับคนในบ้านเนี่ยว่าเออเนี่ยไปดู

พ่อฟุบลงไปในห้องน้ำที่

จุดแรกที่เขาแจ้งว่าพ่อเข้าโรงพยาบาลนะครับ

เพราะว่าที่นี่อุปกรณ์เครื่องมือไม่พร้อม

คนไข้อาจจะมีอาการเส้นเลือดในสมองแตก
ก็เลยแบบวูบฉับพันไป
แต่มีอาการของน้ำเข้าไปในปอดด้วย

ตอนที่มีคนมาเห็นเนี่ยไม่รู้ว่านานแค่ไหน ใช่ ครับ

เราก็รู้แต่ว่าพ่อนอนพ่อป่วยพ่อป่วยแค่นั้น

จนมาถึงอีกทีนึงก็คือพ่อเสีย
พ่อเสียจากหลังจากที่บวชน้าเสร็จเลย
ก็เสียอีกวันหนึ่งตอนช่วงใกล้จะเช้า

ทีนี้เขาก็พาพาศพของพ่อไปวัด
ก็ไปเตรียมงานทำอะไรกัน

เพราะว่าผมรู้จักกับพ่อ

พ่อเมื่อไหร่จะตื่นอยากกลับบ้านแล้ว

ที่บ้านผมที่สมุทรประการแล้ว

คือคิดถึงคิดถึงแม่ที่เลี้ยงแล้ว

จนถึงเวลาเอาศพเข้าโรงเอา

สวดเสร็จปุ๊บก็จะมีการนั่งเฝ้าครับ

วงตั้งนี่โรงตั้งอยู่ด้านหลัง อืม

แล้วทีนี้เด็กครับปวดฉี่
ตื่นขึ้นมาปั๊บปวดฉี่เรียก

แม่ใหญ่แม่ใหญ่เนี่ยหนูปวดฉี่พาไปฉี่หน่อย

เรียกลุงไปบอกลุงลูกบอกลุงเลย

บอกลุงพาไปฉี่หน่อยปวดฉี่

แป๊บนึงเดี๋ยวจบตานี้เปิดตานี้ก่อน

แป๊บนึงผมก็มองไปข้างหลังลุง

ผมคิดว่าเป็น เวที ผมคิดว่าเป็นเวที ตอนนั้นเราไม่รู้จักผีเออ
พ่อผมเด่นนะนั่งบนเวทีเลยผมก็ผมก็มองไปผมก็มองพ่อแต่เราไม่พูดนะ เราก็บอกไม่ต้องนะเราก็ง
อีกรอบนึงว่าการที่ผมดมครั้งน้ำครั้งนั้นที่ผมไม่ตาย
การที่ผมแลกเปลี่ยนไปก็คือพ่อผมต้องไปแทน
ที่เหมือนกับมีผู้ใหญ่เขาบอกไว้ว่าเนี่ยยังไม่ถึงคาด

แต่จะมีสมาชิกในบ้านใครสักคนหนึ่งจะต้องถูกเอาไป

ใช่เพราะว่าทุกคนบอกผมหมดเลยว่า
เพราะว่าผมหน้าเหมือนพ่อสุด
และเป็นผมคนเดียวที่ใช้นามสกุลพ่อนะ

เพราะคนที่อยู่กับพ่อมาที่เป็นลูกของพ่อ
ไม่ได้ใช้นามสกุลพ่อเลยครับใช้นามสกุลแม่หมดเลย

ตอนที่ผมฟื้นจากการที่ผมจมน้ำ
ผมบอกว่าผมเห็นคุณปู่กับคุณทวด
ซึ่งคุณปู่กับคุณทวดผมเสียไปเกือบสิบกว่าปีแล้ว

ไอ้หนูตอนที่เองจมไปใต้น้ำน่ะ

จับผมแล้วดึงผมลงไปในน้ำ

ผมได้ยินเสียงเหมือนเป็นคนแก่ผู้ชาย

ที่มาชี้ให้คนที่โดดลงไป
แล้วมาเจอตัวของคุณใหม่ใต้สะพาน

ใช่ใต้สะพานน้ำที่พี่เขานั่งอยู่

เท่ากับว่าการจูนติดครั้งแรกของคุณใหม่
ก็คือเป็นการจูนติดคุณพ่อ

เฮ้ยเพราะฉะนั้นข้อมูลนี้

ที่เขาบอกว่าคนที่เฉียดความตายมา
พอฟื้นขึ้นมาได้พอกลับมาได้
เขาจะมีเซนต์บางอย่างที่มันถูกเปิดขึ้น

ใช่ครับแล้วก็มันเหมือนกับค่อยพัฒนา

ก็ที่ผมบอกว่าที่พี่แจ๊คเขาบอกว่า
ผมกับอายงเนี่ยอายงเป็นคนดูดใช่ไหม

ใช่แล้วผมก็จะเป็นคนที่จะเตือนนายงทุกครั้ง

ผมก็จะบอกเขาว่าอย่าหยุด ครับ

นั่นคือเหตุการณ์ที่จำได้แน่วันนี้

น่าจะเป็นการเห็นครั้งสุดท้าย

ก็คือคุณพ่อนั่งอยู่บนโลงของตัว

ก็เหตุการณ์ต่อจากคุณพ่อน่าจะมาเป็นช่วงประมาณหกขวบ

คือบ้านผมที่อยู่ที่สมุทรปาการ

พี่อืมตรงนั้นมันโค้งมันไม่ใช่โค้งที่แบบอันตรายนะ

คือมันไม่อันตรายแต่บ้านผมจะเป็นบ้านสองชั้น

แล้วตรงหน้าต่างที่ผมนอนห้องนอน

มันมีช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงคืนกว่า
เที่ยงคืนกว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น

เหมือนเขาขับมาแล้วเขาไม่เห็น
โค้งตรงนั้นก็คือทางโค้งมาเสร็จแล้วจะมีกำแพงบ้านอยู่

ผมก็ก็คือหกขวบแล้วรู้แล้วว่าอันนี้คนตายแน่นอน

เขาตายนอกบ้านไม่ได้ตายในบ้านเราอ่าโอเค
ก็ผ่านไปประมาณสองคืน

ผมก็ ไปเปิดเลย อ่า

เวลาเดิมเที่ยงคืนกว่า ตึ้ม ครับ

จนญาติเขามาเชิญวิญญาณไปเชิญอะไรไปก็

เหมือนกับเห็นเขาทำอะไรซ้ำเดิมอยู่ตรงนั้น

แล้วคาบคาบเลือดคาบอะไรก็ไม่ได้ทำความสะอาดจนหมดนะ

ที่บอกว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้

ชัดเจนจนขนาดคนรอบข้างเห็นด้วยแล้ว

เป็นคนไม่ได้มี คือมองตารู้เลยว่าเห็นไหม อย่างล่าสุดล่าสุดเอาเอาเอาเหตุการณ์เกิดล่าสุดก็คือขับรถไปที่อยุธยากับแฟน

ขับไปในเส้นสามสองเอเชีย

ไม่สามารถมีใครวิ่งคู่ขนาดรถเราได้

แต่นี่เขาไม่ขี่มอไซค์พี่เขา

ในอัตราความเร็ว ร้อยยี่สิบ อืม

เขาวิ่งอยู่โคกน้ำข้างใน

ผมก็หาปั๊มด้านหน้าจอดชิดซ้ายปั๊บ

คือเขาอาจจะรู้ว่าเราสามารถที่จะจูนติดกับเขาได้

หรืออาจจะมาทำอะไรบางอย่างที่
ไม่รู้ที่มันเหนือความคาดหมายไปมากกว่านั้นก็ได้ไง

ก็คือตัดสินใจเพราะว่าถ้าเราเห็นอะไรพวกนี้

เราก็สู้ตัดตัดช่วงเวลาเขาไปเลยดีกว่า
คือเราเข้าไปในจุดที่มีผู้คน

เราจะรู้สึกว่าพักห้านาทีหรือสิบนาทีเราปลอดภัย

ชัดเจนครับชัดเจนแบบว่าประมาณเห็นรูปร่างเลย

ผมอยากโศก

แล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวเป็นเขียวฟ้าตัดกัน

น่าจะเป็นกางเกงเหมือนกางเกง

ระยะเวลาน่าจะอยู่ในช่วงประมาณสองถึงสามนาที

แต่ว่าเราจะไม่ทัก

คือคนที่มีประสบการณ์

เขาบอกอย่างนี้ คือไม่ต้องเอามาเผื่อแผ่คนอื่นก็ได้ไง
คุณใหม่ก็ยังคงเป็นคุณใหม่ครับคุณผู้ชมครับ
ก็ยังเป็นผู้ที่เล่าเรื่องได้สนุกตามสไตล์ของคุณใหม่เหมือนเดิม
คืนนี้สถานีผีดุของเราขอบคุณคุณใหม่นะครับ

สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
อย่าเก็บประสบการณ์สยองขวัญไว้แค่ความทรงจำของคุณครับ
นำมาแชร์มาเล่าให้กับพวกเราชาวสถานีผีดุได้รับฟังกันครับ
และในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเราเวลาหมดหมดเวลา
พบกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงเป็นต้นไปทางยูทูปไทยรัฐของเรา

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ขอบคุณครับคุณใหม่ครับ

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม

พลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ

ทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกัน
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ

แน่นอนว่าแขกที่จะมาร่วมรายการ

ในรูปแบบของวีดีโอคอลคุยกันครับ
และแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้

เป็นหนึ่งในผู้ประกาศข่าว
ของทางไทยรัฐทีวีของเรา

เคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้ว

ครั้งนี้จะมาพร้อมกับอีกหนึ่งประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
มาเล่าให้กับทุกท่านนั้นได้รับฟังกัน

นั่งอยู่กับผมแบบวีดีโอคอร์เป็นที่เรียบร้อย

แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ อ่านะครับ
ครั้งก่อนเนี่ยเราเจอกันแบบตัวเป็น
แต่ครั้งนี้เราเจอกันแบบว่าอยู่กันคนละอยู่คนละที่เลย

ยังเป็นอยู่ นะครับ
ทีนี้มาว่ากันถึงประสบการณ์ที่จะมาพูดคุยกันในค่ำคืนวันนี้
จากข้อมูลเบื้องต้นที่ผมได้รับมาว่าเรื่องนี้

หนูไม่รู้ว่าใครตามหนูมา

นะคะซึ่งในบรรดาแก๊งพรีเซนเตอร์เนี่ยนะคะเขาก็จะมีกันอยู่แปดคนค่ะและในวันนั้นเนี่ยทีมงานของ
ทางธนาคารก็ได้เอาพวกเราแปดคนนี้

คือเหมาทั้งร้านเลยวันนั้นคือปิดบริการบริการแค่สำหรับพวกเราแปดคนเท่านั้น
ซึ่งในวันนั้นเนี่ยก็จะมีพวกเราแปดคนแล้วก็จะมีช่างทำผม
แต่ละคนก็อยู่กับช่างคนนี้ช่างคนนี้ช่างคนนี้
รวมไปถึงเชอรี่ตอนนั้นนะคะยังไม่ได้ทำ
แต่บังเอิญจังหวะคือเดินสวนกับช่างทำผมท่านหนึ่งในร้าน
แล้วพี่เขาก็มองหน้าแบบมองหัวจดเท้าเลยค่ะ
เราก็แอบคิดในใจว่าเอ๊ะทำไมมองลูกค้าแบบนี้
แล้วพี่ช่างทำผมคนนั้นค่ะเขาก็พูดออกมาเลยนะคะบอกว่า
มึงมีของนี่เดี๋ยวเจอกัน
คือนี่คือทักหนูคำแรกโดยที่หนูไม่รู้จักเขามาก่อนเลย
แล้วณตอนนั้นคือสถานะคือเขาเป็นช่างทำผมเราเป็นลูกค้า
คือแวบแรกหนูก็แอบคิดว่าเอ๊ะทำไมคือร้านร้านบริการอะเนอะ
ทำไมแบบพูดจาไม่ดีกับเราเลยอะไรอย่างนี้
แต่แบบทักจังหวะนั้นเราก็แอบคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะ
หรือเขาเห็นอะไรจริง
หลังจากนั้นค่ะก็นั่งรอคิวตามปกติ
แล้วจู่เนี่ยคิวมันก็วนมา
กลายเป็นว่าหนูเนี่ยได้ทำผมกับพี่ช่างคนนั้นนะคะ

แล้วระหว่างที่กำลังทำเนี่ยนะคะก็จังหวะใดผมไป
แจ๊คลองนึกภาพนะว่าเรานั่งตรงนี้
แล้วก็มองกระจกไปข้างหน้าค่ะ

จังหวะเขาใดไปปกติเลยค่ะ
หนูก็มองดูปกติว่าเอ๊ะเขาก็ไม่ได้ดูโมโหอะไรเรานะ
แล้วจู่ค่ะจังหวะพอใดหนึ่งปุ๊บ
พี่เขาอะค่ะใช้มือน่าจะเป็นมือซ้าย
ดไหล่หนูตรงนี้ค่ะกดบ่าหนูแบบแรงมาก
อยู่ก็กดขึ้นมาเลยเราก็แบบหันไปอย่างเงี้ย
แบบกำลังจะพูดว่าแบบพี่หนูเจ็บนะ
แต่ยังไม่ทันออกพูดอะไรสักคำเลยค่ะพี่เขาก็วาง
แล้วพี่เขาก็รำคือปกติ ค่ะคือลำเลยค่ะ ช่างทำผมอะนะ
ซึ่งปกติเนี่ยเราเนี่ยลำจะเป็นแบบนิ้วชี้กับนิ้วโป้งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อย่างนี้ลำไทยอะไรอย่างนี้ว่าไป
แต่พี่คนนั้นเนี่ยเขาลำโดยการที่ใช้นิ้วกลางกับนิ้วโป้ง
แบบนี้ คืออย่างนี้เลยนะเดี๋ยวหนูสาธิตเขาเขาจับจับไหล่อย่างเงี้ย
แล้วเขาก็นิ่งมากแล้วเขาก็แบบ เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอะ เอออย่างเงี้ยค่ะ
โดยที่มือเขาเนี่ยยังจิกไหล่หนูอยู่นะครับอ่าแล้วจังหวะที่หนูก็กำลังจะลุก
เพราะหนูตกใจครับแล้วก็มีพี่ช่างทำผมอีกท่านหนึ่งเนี่ยค่ะ
เดินมาบอกว่านั่งเฉยบอกให้หนูนั่งเฉย
แล้วก็บอกว่าไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวเขาไปเองว่า
คือณวินาทีนั้นคือมันรวดเร็วมากพี่แล้วหนูรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับเราวะครับเออแล้วจู่จู่ค่ะพี่เขาก็พูดขึ้นมาเลย
พี่คนที่ลำอยู่เนี่ยนะคะลำไปด้วยแล้วก็มองมองเราในกระจกไปด้วยแบบ
มึงนี่มันเหมือนเดิมทุกชาติเลยนะ เขาพูดกับหนูคำนี้ค่ะ อุ้ยน่ากลัวว่ะ
ใช่ แล้วคือจังหวะที่เขาพูดอะพี่แจ๊ค เสียงของพี่ช่างทำผมนะคะ
เขาเหมือนไม่ได้มีคนเดียวเป็นเสียงออกมาสองเสียง
เสียงหนึ่งคือเสียงภาษาไทยที่เขาพูดกับเราอยู่ว่ามึงนี่มันเหมือนเดิมทุกชาติเลยนะครับ
ส่วนอีกเสียงนึงอะคือหนูจับใจความไม่ได้เลยว่าเขาพูดว่าอะไรแต่
มันเป็นฟิลเหมือนถ้าเราไปตามแบบขอโทษที่ต้องกล่าวไปถึงนะคะ
เหมือนแบบไปตามวัดแขกอย่างนี้ค่ะครับ
เสียงมันจะเป็นแบบนั้นนะคะเหมือนเสียงสวดอะไรก็ไม่รู้ที่เราฟังไม่รู้เรื่อง
มันออกมาจากปากพี่คนนี้คนเดียว สองเสียง
พี่ใช่นึกออกป่ะเหมือนสองคนที่พูดออกมาพร้อมกัน
แล้วพี่เขาก็ดูเหนื่อยมากมากด้วยตอนที่แบบลำไปอย่างเงี้ยค่ะครับ
แล้วพอจังหวะนั้นอะหนูก็คิดแล้วแหละว่าเออคงไม่เล่นแล้วแหละอ่า
แล้วหนูคือหนูกลัวนะคะแต่หนูไม่กล้าลุกเพราะเขาก็จิกอยู่
แล้วหนูก็เลยถามเขาว่าแบบโทษนะคะนี่ใครอืม
พี่เป็นใครครับคุณเป็นใครเขาก็พูดขึ้นมาประมาณว่าแบบ
กูเป็นคนที่ฆ่ามึงเมื่อชาติก่อนอ่าแล้วเขาก็บอกว่า
กูจะตามมึงมาทุกชาติครับเขาฆ่าหนูเขาก็หนูก็ถามเขานะ
ตอนนั้นก็คือก็กลัวแต่ก็แอบมีความสงสัยว่ามันจริงไหม
ก็ถามไปเลยว่าโอเคถ้าเขาจะบอกว่าเขาฆ่าเรามาชาติที่แล้วเนี่ย
ฆ่าเราทำไมหนูทำอะไรให้ เขาก็บอกว่าเอ่อ อ่าครับ
ขอโทษนะคะเขาพูดกูมึงนะคะก็บอกว่ามึงอะ
คือเป็นคนของกูครับเคยทำพัตราพรทั้งหลาย
ให้กูมาเครื่องอะไรสวยงามต่าง
อันนี้เราก็พอจะจินตนาการไปตามเขานะคะว่า
เราอยู่ในรั้วในวังหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า ประมาณนั้น
แล้วเขาก็บอกว่าแต่เราเนี่ยไปกับคนสนิทของเขาครับ
เหมือนหยามเกียรติหยามศักดิ์ศรีเขาประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วเขาก็เลยฆ่าเราด้วยมือเขาเองแล้วก็ฆ่าชายคนรักของเราด้วย
อืมอ่าแล้วหนูก็เลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงจริงอะ
ในชาตินี้หนูไม่รับรู้มาก่อนเพราะฉะนั้นถ้าหนูทำอย่างนั้นจริงจริง
ในชาติเนี้ยให้อภัยหนูได้ไหม หนูขอทำบุญให้ได้ไหม ครับอืม
พูดยังไม่ทันจบคำว่าทำบุญให้ได้ไหมค่ะเขาสวนต่อเลยว่าอืม
กูสูงกว่ามึงมาก บุญมึงไม่ถึงกูหรอก อืม
คำนี้เลยค่ะครับหลังจากนั้นเขาก็บอกว่ามึงไม่ต้องกลัวนะ
กูจะทำให้มึงจมดินแล้วกูก็จะฉุดมึงขึ้นมาใหม่เอง
ด้วยมือกูเอง เหมือนแบบประมาณว่าแบบจะให้เราแบบ เฮ้ย
เจอกับเรื่องแย่เรื่องลำบากอะไรก็ตามแล้วเหมือนแบบว่า
อาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คนช่วยเราขึ้นมาหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เหมือนจมแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่อ่าซึ่งเขาบอกว่า
ก็จะทำอีกทำอีก ถ้าเปรียบก็เหมือนกับการใช่ค่ะ
ใช่เหมือนกับคนที่กำลังจะจมน้ำแต่มันมีคนที่กดหัวไว้
แล้วก็ดึงขึ้นมากดหัวแล้วดึงขึ้นมาคือพูดง่ายง่ายว่า
ไม่ให้มึงตายง่ายแต่กูจะดูมึงทรมานไปเรื่อยแบบนี้เลยค่ะ
อืมซึ่งหลังจากวันนั้นนะคะหนูก็พอมานั่งย้อนดูความรัก
หรืออะไรอย่างเงี้ยต่างค่ะหนูรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นแบบ
แช่งที่เขาฝังใจมาก็ได้อืมอันนี้อันนี้หนูคิดเองอะนะคะ
เพราะว่าแบบหลังจากเวลามีความรักหรืออะไรอย่างนี้ก็ตามอะค่ะ
เขาเคยบอกเอาไว้ว่าหนูจะต้องผิดหวังหนูจะต้องเจ็บเหมือนที่เขาเจ็บ
ครับพอเราคิดว่าแบบเออเราคบคนนี้มาจริงจังแล้ว
น่าจะมีเรื่องราวดีดีอะไรหลังจากเนี้ยจะต้องทุกทุกครั้งเลยค่ะ
หนูจะต้องโดนนอกใจครับทุกครั้งเลยอ่า
ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเลย ครับ เดี๋ยวนะย้อนกลับไปเหตุการณ์วันนั้นก่อน
คือคุณผู้ชมต้องนึกภาพอย่างนี้ก่อนว่าคนคนหนึ่งเข้าไปทำผม อืม
แล้วเจอช่างทำผมใครก็ไม่รู้ อยู่มาพูดจากับเราลักษณะแบบนี้
แน่นอนว่าร้อยทั้งร้อยเป็นใครใครก็ช็อกเป็นใครใครก็ตกใจ ค่ะ
ณตอนนั้นถามก่อนก่อนที่ก่อนที่เราจะเริ่มเชื่อเขา
ตอนนั้นในใจเราคิดไว้ครับว่า คนนี้เขาผิดปกติหรือเปล่า
คือตอนนั้นยังไม่ได้คิดว่าผิดปกติแต่ว่าคิดว่าเอ๊ะแบบฟิลแบบทักหยอก
เขาดูเป็นแบบคนอารมณ์ดีคือก่อนหน้านี้เขาดูทักทายทุกคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่เราก็คิดว่าเออพี่เขาก็อาจจะแบบทักเราเหมือน feel แบบหยอกล้อลูกสาวอะไรอย่างเงี้ย feel นั้น แต่ว่าพอเขาทักเรามาแรง

ตกลงเขาจริงหรือเปล่าแต่พอเพื่อนเขามาสมทบอีกบอกว่าให้นั่งเฉยเดี๋ยวเข้าไป
หนูก็เลยคิดว่าเอ๊ะแสดงว่าเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกที่พี่เขาเป็น
แล้วณวันนั้นที่พี่เขาเป็นก็มีเพื่อนคนอื่นเห็นเหตุการณ์ด้วย
แล้ว เหตุการณ์วันนั้นมันจบลงแบบไหนคุณเชอรี่ใช่ค่ะ
เหมือนเขาเขาเหมือนพอเขาพูดจนสาแก่ใจของเขาแล้วค่ะที่แบบเหมือนเขาเล่าความในใจเขามาหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนูคิดเองนะคะว่าร่างคงไม่ไหวคือพี่ช่างทำผมคงไม่ไหว
เพราะว่าเขาลำไปแล้วก็ร้องไห้ไปแล้วอะค่ะโอ้โหคือพี่เขาร้องไห้หนักมากเลย
แล้วก็ดูมีอาการเหนื่อยแล้วหลังจากนั้นพี่เขาก็คลายมือที่จิกหนูอะค่ะ
ค่อยคลายไปเองค่ะแล้วแล้วเขาก็นั่งพักครับแต่เหมือนพี่เขารู้ตัวนะคะ
แต่คือเขาก็บอกว่าหนูก็พยายามถามพี่เขาว่าพี่รู้ไหมว่าใครที่แบบผ่านร่างพี่หรืออะไรอย่างนี้
แล้วพี่เขาก็บอกว่าเขาบอกไม่ได้เขาพูดอยู่แต่คำเดิมค่ะพูดพร้อมน้ำตาเลย
บอกว่าเขาพูดไม่ได้เขาพูดไม่ได้เขาพูดชื่อไม่ได้เขาให้มาบอกแค่นี้พูดพูดอยู่แต่แบบนี้ค่ะ
แล้วพี่เขาก็ร้องไห้เหมือนแบบเหมือนฟิลแบบคนคุมสติไม่ได้อะค่ะแล้วเขาก็เหมือนประมาณว่า
เมื่อกี้เขาพยายามจะพูด จะสื่อสารกับบางอย่างที่ผ่านร่างเขา ว่าอย่าเข้ามาหรืออย่าทำอะไรเรา
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเหมือนเขาพูดภาษาไทยด้วยแล้วก็อีกภาษาหนึ่งด้วย
ซึ่งฟังไม่รู้เรื่องซึ่งกลายเป็นเหมือนว่าร่างพี่เขาเนี่ยค่ะกำลังต่อสู้กับอีกคนที่กำลังเข้ามาหาเขาเหมือนกัน
เขาก็เลยเหนื่อยแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย

ซึ่งก่อนหน้านั้นตัวของคุณเชอรี่ไม่เคยได้สัมผัสไม่เคยมีการส่งสัญญาณหรือการรับสัญญาณอะไรมาก่อนเลยไม่มีเลย

ใช่ค่ะไม่มีเลยคือคือเข้าไปในร้านก็ปกติเลยค่ะ
แล้วคืออย่างที่ตอนแรกที่พี่เขาทักเนี่ยค่ะพี่เขาก็พูดด้วยว่ามีของใช่ไหมคะตอนหลังพี่เขาก็บอกด้วยว่าที่เขาเห็นเขาบอกว่าเขาเห็นองค์พ่อนารายณ์คุ้มครองเราอยู่
ตอนที่เดินสวนกันแวบแรกที่ทำให้เขาทักโพร่งออกไปแบบนั้นอย่างนี้ค่ะ
ซึ่ง ด้วยความเคารพคือหนูเองไม่ได้มีความผูกพันหรือว่า ความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับองค์พ่อนารายณ์เลยค่ะ
ซึ่งปัจจุบันนี้เองหนูก็ยังไม่ได้มีเอาไว้เช่าบูชาเลยค่ะ
แต่ก็อย่างในเรื่องขององค์พ่อนารายเนี่ยก็มีหลายคนที่เคยทักเหมือนกัน
เวลาหนูไม่รู้ว่าคนที่แบบว่ามีสัมผัสพิเศษอะไรอย่างนี้ค่ะเวลาเขาเดินเจอเราอย่างนี้ค่ะ
เขาเคยแบบมาทักหรืออะไรอย่างนี้มีซึ่งก็จะเป็นทักซ้ำก็คือจะเป็นองค์นี้ที่ตรงกัน
แต่ไม่เคยฝันไม่เคยมีความรู้สึกถึงคนคนนี้มาก่อนหน้านี้เลยแม้แต่นิดเดียว
ไม่เคยเลยค่ะ ไม่เคย เออ
ทีนี้พอเหตุการณ์นี้ผ่านไปดูเหมือนว่าชีวิตรักของคุณเชอรี่ดูมันเหมือนไม่ประสบความสำเร็จ

แล้วคุณเชอรี่มีการแก้ไขหรือว่าจัดการกับเรื่องนี้ยังไงบ้างไหมมีใครแนะนำอะไรบ้างไหมอะฮะ
เคยจะพยายามไปทำบุญนั่งสมาธิอยากจะอุทิศส่วนกุศลให้เขานะคะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใครชื่ออะไร
เราก็พยายามนึกถึงเหตุการณ์ที่แบบว่าที่พี่เขาเล่าให้ฟังแล้วก็พยายามนึกแบบตามเรื่องที่พี่เขาบอกมาว่าเราทำอะไรให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาไปทำบุญก็พยายามนึกว่าสิ่งที่หนูทำแบบนี้ทำกับเขาให้เขาเสียใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
ให้แบบให้อภัยกันให้ได้ไหมในชาตินี้ให้มันจบให้มันสิ้นกันในชาตินี้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออแต่หลังจากที่เคยมีพี่ช่างทำผมคนนี้มาทำท่าทางแปลกใส่เรา
ตัวของคุณเชอรี่ก็ยังไม่เคยมีการฝันถึงสัมผัสกับคนคนนี้อีกเลยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ แต่ก็ เออต้องถามถามถามใจคุณเชอรี่ก่อนว่าคุณเชอรี่เชื่อไหม
คือมันจะมีแวบทุกครั้งเลยนะคะพี่เวลาที่เหมือนแบบเราจะเปิดใจรักใครเนี่ยค่ะ
เรื่องนี้มันจะมาคอยกวนความรู้สึกเราว่า เขาจะเป็นอีกหรือเปล่า
เดี๋ยวคนที่เรามองไม่เห็นเนี่ยเขาจะทำให้รักครั้งนี้พังอีกหรือเปล่า
จะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยค่ะใช่
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าจะเป็นทางแก้ที่ดีที่สุดนะ
ผมว่าคงทำได้อย่างเดียวครับก็คือพยายามทำบุญอุทิศส่วนกุศล
นึกถึงอย่างเดียวคือถ้าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวร
แน่นอนครับเรานึกถึงเจ้ากรรมนายเวร
มันอาจจะไม่ได้ช่วยได้ทั้งหมดแต่ผมว่ามันอาจจะช่วยผ่อนหนักให้ กลายเป็นเบาได้ ค่ะ
แล้วอย่างตอนที่ที่เขาพูดใส่หนูอะพี่แจ๊คที่บอกว่า
บุญกูสูงกว่ามึงเยอะอะหนูเลยไม่รู้ว่า
ถ้าหนูทำบุญให้เขามันจะถึงหรือเปล่า
ใช่ เหมือนแบบ เขา เออนะแต่ทั้งหมดเลยอะ อยากให้คุณเชอรี่คิดอย่างนี้ว่า
การที่เราทำบุญไปแล้วเราทำบุญทำบุญด้วยความบริสุทธิ์ใจ
อย่างน้อยเนี่ยบุญกุศลที่เราได้ทำไปผมว่ามันก็มีค่าประมาณนึงในการทำไป

แล้วก็นอกจากเรื่องนี้แล้วอะโอเคเราสรุปกันว่า
คุณเชอรี่ก็พยายามหมั่นทำบุญบ่อยก็แล้วกัน

มีอีกเรื่องใช่ไหมได้ข่าวมาแอบกระซิบมีพรายกระซิบบอกเฮ้ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ทำงานเหรอ
เล่าให้ฟังหน่อยไปเจออะไรมาไปเจออะไรมา เออ
ก็คือวันนั้นนะคะเป็นคือมันก็ไม่ใช่วันพระวันอะไรนะพี่เป็นวันปกติเลยเนี่ยค่ะ
แต่ว่ามันมีความรู้สึกตั้งแต่เดินทางจากบ้านจนจะมาเข้าออฟฟิศ
มันมีความรู้สึกตลอดว่าเอ๊ะเหมือนวันนี้มีใครสักคนเขาอยากเจอเรา
มันรู้สึกเองในใจก่อนนะพี่ว่ามันมีคนอยากจะเจอเราแต่เราไม่รู้ว่าใคร
พอเข้าออฟฟิศอะค่ะพอเหมือนแบบจังหวะรถเลี้ยวเข้าออฟฟิศอย่างนี้ค่ะ
ใจมันยิ่งรู้สึกใหญ่เลยว่าแบบมีคนรอจะเจอเราอยู่มีคนรอจะเจอเราอยู่
แล้วก็ใจมันเต้นตุ๊บแบบแปลกรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวสักเท่าไหร่
แล้วพอ ก็ทำงานทำอะไรปกติเนี่ยแหละค่ะแต่ใจมันรู้สึกตลอดเลยว่ามันมีใครสักคนที่รอเรา
แล้วก็เหมือนเขาอยู่ใกล้ใกล้เราอย่างเงี้ยค่ะแล้วจังหวะที่นั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์
นั่งอยู่หน้าโน้ตบุ๊กเนี่ยค่ะก็พิมพ์งานฟังเพลงปกติเลย
มีเพื่อนด้วยนั่งอยู่คนนึงข้างจังหวะนั้นเนี่ยหนูรู้สึกว่าหนูเห็นแล้วมีคนอยู่ข้างหลังหนู
ซึ่งห้องที่หนูทำงานเนี่ยนะคะมันไม่มีโต๊ะข้างหลังแล้วมันคือกำแพงแล้ว
แต่มันมีเก้าอี้ว่างวางอยู่นิดหน่อย
จังหวะนั้นหนูรู้สึกหางตาเหมือนแบบเห็นใครแล้ว
แต่หนูคิดว่าอย่าให้มันเป็นอย่างที่หนูคิดเลย
เพราะหนูคิดแล้วว่าเขาไม่ใช่คนหนูรับรู้ได้แล้วว่าเขาไม่ใช่คน
จังหวะหางตาแล้วหนูก็ตัดสินใจหันแบบเร็ว

เป็นผู้ชายมีอายุประมาณนึงอืมสักประมาณห้าสิบปีได้ค่ะอืม
เห็นตั้งแต่หัวลงไปแต่หนูไม่เห็นหลังจากหัวเข่าเขาลงไปถึงเท้าอะค่ะ

ใช่ค่ะเขานั่งอยู่ที่เก้าอี้ข้างหลังหนู

คือเท่ากับว่าตัวของคุณเชอรี่หันไปก็เท่ากับว่าตามองตากันเลยดิ
ใช่ค่ะแล้วคือใกล้กันมากเลยพี่
คือแบบอย่างเงี้ยไปแบบประมาณเอื้อมมืออย่างเงี้ยเอื้อมมือถึงกันนะคะใช่
อันนี้หนูรู้สึกว่าเหมือนเขาใช้ชีวิตของเขาโดยที่เขาไม่รู้ว่าเราเห็น
เพราะเหมือนเขาก็นั่งเหมือนนั่งมองมองแบบไม่ได้สายตาเขาไม่ได้ดูอาฆาตแค้นอะไรอะค่ะ
สายตาดูปกติมากแล้วก็เหมือนเหมือนจะไม่เห็นเราด้วยซ้ำ
อืม แล้วเรามองตาเขาเสร็จปุ๊บทำไงต่อ

แล้วก็เพื่อนก็แบบเห็นอาการเราแล้วเพื่อนก็พูดเลยบอกว่าอยู่ตรงไหน

หนูก็เลยแบบหันไปอีกทีนึงจะชี้ว่าแบบอยู่ตรงเก้าอี้แล้วเขาก็หายไปเลยค่ะ
ครับ ทำไมเพื่อนถึงถามเราว่าอยู่ตรงไหนแสดงว่าเพื่อนรู้ว่าเรามีเซนส์หรือว่าเพื่อนรู้ว่าที่นี่มีผี
เพื่อนรู้ว่าเรามีเซนต์แล้วก็เหมือนที่ออฟฟิศนะคะ
ก็จะมีคนพูดอยู่บ้างว่าแบบเคยเห็นนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าเรายังไม่เคยจนวันนั้นนะคะ
แต่ต้องบอกเลยนะว่าช่วงเวลาที่เห็นเนี่ยค่ะ

ก เออ
เดี๋ยวนะที่คนในออฟฟิศบอกว่ามีใครเคยเห็นบ้าง

คือคนอื่นที่เคยเล่ามาเขาบอกว่าจะแบบเห็นแบบแว๊บวิ่งไวเป็นผู้ชายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งที่หนูเห็นก็เป็นผู้ชาย
ซึ่งชุดที่เขาใส่เนี่ยค่ะ

ก็ดูเป็นแบบคุณลุงแก่ท่านหนึ่ง
รีเช็คไหมว่ามีใครที่เป็นพนักงานทำงานตรงแผนกนี้

จะมาทำร้ายอะไรเราอะค่ะ

หนูเลยไม่รู้ว่าแบบเขารู้หรือเปล่า
ว่าเราเห็นหรือเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจจะ

ณวันนั้นหนูรู้สึกมาทั้งวันเลยว่า

แค่นั้นเอง แล้วก็เห็น

แต่ก็ยังทำงานอยู่ที่นี่ต่อได้สบาย
สบายดีอยู่ค่ะ ได้อยู่เออ

บางคนคืออาจจะทำใจไม่ได้นะ

เพื่อรอเวลาเพื่อที่จะไปไหนสักที่หนึ่ง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในออฟฟิศที่ทำงานอยู่ทุกวันนี้ แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่า
เรื่องราวของคุณเชอรี่ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ เห็นบอกว่ายังมีอีกหนึ่งเรื่องที่น่ากลัวไม่แพ้กัน ค่ะ
ใช่ค่ะ แต่วันนี้เวลาของเราหมดซะก่อนเดี๋ยวยกยอดไว้เป็นสัปดาห์หน้านะคุณเชอรี่นะ
ได้ค่ะเดี๋ยวเจอกันอีกสัปดาห์หน้านะคะ ได้ฮะวันนี้ขอบคุณคุณเชอรี่ก่อนนะคะขอบคุณพี่แจ๊คค่ะ
ขอบพระคุณครับ แล้วก็นั่นคือทั้งหมดครับของสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
เวลาหมดหมดเวลาครับคืนนี้สถานีผีดุของเราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน
แล้วก็ฝากคุณผู้ชมสักนิดนึงนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเราฝากเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
ส่งมาเพื่อที่จะเชิญมาร่วมรายการกับเราครับและในสัปดาห์หน้าเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
กลัวแล้วก็สยองขวัญกันใหม่คืนนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครั้งหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับคุณเชอรี่
กับอีกหนึ่งประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงนั้นพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับ
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านสวัสดีทุกคนครับ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณค่ะ
สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญ
และในค่ำคืนวันนี้ครับเรายังคงอยู่กับสาวสวยผู้ประกาศข่าว
จากทางไทยรัฐทีวีของเราต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้ว
ที่เขาเคยทิ้งท้ายประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกันเอาไว้
คุณเชอรี่ครับสวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับคุณเชอรี่

จากสัปดาห์ที่แล้วนะฮะกูจะตามมึงไปทุกชาติ

เรื่องที่เกิดขึ้นในออฟฟิศน่ากลัว
ค่ะหายหลอนหรือยังคะพี่แจ๊ค
คือหลังจากที่พักไปหนึ่งสัปดาห์ก็รู้สึกว่าเอ้ยทำใจมาฟังเรื่องต่อไป
เห็นบอกว่าเรื่องต่อไปที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ย
มาพร้อมกันทั้งรูปรสกลิ่นเสียงและมาในแบบประชิดตัวด้วย

ต้องให้คุณเชอรี่เล่าแล้วฮะเป็นยังไงครับเรื่องนี้
เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะพี่แจ๊ค
คือถ้าย้อนไปในช่วงเด็กๆเนี่ยอย่างที่บอกไปว่า เรื่องความสัมผัสพิเศษอันนี้ค่ะ
ที่คิดว่ามันน่าจะเป็นสัมผัสที่หกของเชอรี่อะ ครับ
คือเริ่มตั้งแต่ช่วงอายุประมาณสิบขวบ
แล้วก็มันมีช่วงหนึ่งค่ะที่มันมีความรู้สึกว่ามันไม่ได้ เห็นเป็นภาพแล้ว
มันจะมาเป็นฟิลแบบว่าเป็นภาพในหัวไม่ได้เห็นกับตาตรงหน้าค่ะ
คือมีครั้งหนึ่งค่ะตอนนั้นจำได้ว่าประมาณปหก
ทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยค่ะคุณพ่อก็จะขับรถไปส่งเพื่อไปเรียนพิเศษ ครับ
จังหวะวันนั้นเนี่ยค่ะคือขึ้นรถไปกับคุณพ่อปกติเลยค่ะ
แล้วจู่มันเห็นภาพรถกระบะคันหนึ่งคว่ำ
แล้วเราก็เห็นพ่อเราอยู่ในนั้นด้วย
แล้วคือณตอนนั้นนะคะน้ำตาไหลเองโดยอัตโนมัติเลย
จู่มันเห็นแว๊บขึ้นมาเลยในหัว
แล้วหนูก็นั่งร้องไห้อยู่ในรถอะพ่อก็ตกใจว่าเป็นอะไรลูกเป็นอะไร
หนูก็พยายามพูดกับพ่อว่าวันนี้พ่อไปไหน
พ่อส่งหนูเสร็จเนี่ยพ่อจะไปไหน
พ่อก็บอกว่ามีนัดกับเพื่อนไปตกปลาอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ
หนูก็บอกพ่อว่าไม่ไปได้ไหม
ไม่ไปได้ไหมพูดอยู่แบบนี้ค่ะพูดซ้ำ
แล้วก็ดึงเสื้อดึงแขนเสื้อคุณพ่อค่ะบอกไม่ไปได้ไหมพ่อไม่ไปได้ไหม
พ่อก็ถามว่าทำไมทำไมไปแป๊บเดียวเองลูกเดี๋ยวตอนเย็นพ่อก็กลับ
แล้วหนูก็ร้องแบบเหมือนควบคุมตัวเองไม่ได้ค่ะ
แล้วก็ดึงแขนเสื้อคุณพ่อแล้วก็เขย่าตัวคุณพ่ออย่างนี้บอกว่าพ่อไม่ไปได้ไหมพ่อไม่ไปได้ไหม
จนคุณพ่อส่งเราที่ท่ารถ เราก็ขึ้นรถไปเรียนพิเศษ ครับ หลังจากนั้นค่ะ เรียนพิเศษเสร็จกลับบ้านช่วงเย็น
คุณป้าที่ร้านชำเขาบอกว่าไม่ต้องรีบเข้าบ้านนะไม่มีใครอยู่บ้านไม่ต้องตกใจนะลูกพ่อหนูรถคว่ำ
เฮ้ย หนูก็เลยแบบไอ้ภาพที่เราเห็นเนี่ย
เมื่อเช้าเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงแต่ที่หนูตกใจคือตอนแรกหนูไม่เข้าใจว่าทำไมหนูเห็นเป็นรถกระบะ
เพราะว่าที่บ้านเราไม่ได้ขับรถกระบะ แต่ตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยค่ะคุณพ่อนั่งอยู่ในรถกระบะจริงๆเพราะว่าเป็นรถของเพื่อน
แต่อุบัติเหตุครั้งนั้นนะคะ คือรถคว่ำ เอ่อ เกิดอุบัติเหตุคือรถกระบะที่คุณพ่อนั่งไปนี่นะคะขับอยู่แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า หักหลบไม่พ้นค่ะ มอเตอร์ไซค์บาดเจ็บสาหัสทั้งคู่ ส่วนรถที่คุณพ่อนั่งไปเนี่ยค่ะคนขับบาดเจ็บสาหัสคุณพ่อไม่เป็นอะไรเลยแครับ อืมอืมครับ โอ้ ล้วก็มีญาติญาติพี่พี่พี่เพื่อนเพื่อนคุณพ่อนะคะที่นั่งหลังกระบะก็คือบาดเจ็บ หมดเลย ยกเว้นคุณพ่อเราคนเดียวครับครับ
บาดเจ็บเล็กน้อย เออ ในวันนั้นหนูงงมากว่าทำไมหนูถึงไม่บอกเขาว่ารถคว่ำรถจะ คว่ำ คือมันมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าเห็นทุกอย่างค่ะแต่เหมือนรู้สึกว่าเขาให้พูดแค่นี้ ซึ่งหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเนี่ยใครแต่คือเขาให้หนูพูดแค่นี้ ให้แค่บอกว่าอย่าไปออา อา ครับ อืมครับอืม ย่า ไปแต่พอเขาถามว่าเพราะอะไรพอพ่อถามว่าเพราะอะไรหนูตอบไม่ได้ คือใจเราเห็นแล้วนะ อืม
ภาพเราเห็นในหัวว่ารถคว่ำแต่เราพูดออกไปไม่ได้ว่าพ่อรถคว่ำพ่ออย่าไปพ่อ รถคว่ำพ่ออย่าไป พูดได้แค่ว่าอย่าไปอย่าไปแล้วก็ร้องไห้ เขย่าแขนเสื้อว่าอย่าไปหนูขอร้องอย่าไป ใช่ค่ะ ทำได้แค่นั้นจริงๆ อืมอืม ครับ เออ คือ ที่มันน่าตกใจก็คือไอ้ภาพที่มันแวบเข้ามาในหัวเนี่ยมันดันเกิดขึ้นจริงๆไง หลังจากเหตุการณ์นั้น ใช่ค่ะ

แรกตอนอายุประมาณสักสิบขวบถูกไหม สิบ สิบกว่าขวบค่ะ สิบสอง ขวบประมาณเนี้ยค่ะ เออ เออเออเฮ้ยแปลกถือว่า เป็นคนที่มีเซนส์แรงมาก เพราะว่าถ้า ใช่ เพราะว่าถ้าเห็นครั้งแรกอะ อย่างที่เคยเล่าพี่แจ็คไปในครั้งก่อนนะคะ เห็น ครั้งแรกตอนอายุ สิบ ขวบ อืม อันนั้นก็จะ เป็นแบบว่าเจ้าที่เจ้าทางในบ้าน อันนั้นคือเห็นครั้งแรกเหมือนแบบเปิดโลกครั้งแรกเลย ใช่ค่ะ ครับ อืม อืมครับ อ่าฮะอะเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์แรก เหตุการณ์ ใช่ค่ะ

หลังจากวันนั้นที่กลับจากบ้านเขาอะค่ะ หนูก็กลับมาที่ห้องตัวเอง กลิ่นดอกไม้ ไทยๆหอมอบอวลเลยค่ะตั้งแต่หน้าประตูที่หนูเดินเข้าบ้าน เดินเข้ามาเนี่ยกลิ่นหอมอวนตลอดเลยแต่พอแบบ เข้าไปในห้องเนี่ยกลิ่นเนี่ยหายเพราะอืม ครับ ในห้องหนูก็มีพระมีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ที่ไหว้อะไรเงี้ย ก็กลิ่นก็หายไปอันนี้วันแรก หลังจากนั้น ครับ
เคารพนะอันนี้คอยจะปกปักรักษาดูแลคนในบ้าน ให้อายุเอาดอกไม้มาให้เขา หรือเอาของกินมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามอธิบายแบบเข้าใจง่าย ๆหลังจากวันนั้น กลับบ้านตัวเอง กลิ่นมาอีกแล้วค่ะ มาเลยค่ะคราวนี้แบบ อครับ บอวนไปทั่วเลยค่ะเข้าห้องก็ยังได้กลิ่นค่ะ ก็คือ เป็นกลิ่นกลิ่นดอกไม้ หอมแบบหอม ดอกไม้ หอมเหมือนหอมดอกมะลิอะค่ะอันนี้คือกลิ่น หอมใช่ไหมอ๋ออ๋ออ๋อ

อย่าส่งเสียงดังมากมายอย่าพูดคำหยาบคายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากวันนั้นที่แบบเตือนเพื่อนไปแล้วแล้วก็ไหว้ศาลพระภูมิเสร็จแล้วกลับมาห้องตัวเองก็ไม่ได้กลิ่นหอมๆของดอกไม้แล้ว ครับ เท่ากับว่าเหตุการณ์ที่คุณเชอรี่เจอมาเหมือนกับว่า เจ้าที่ที่เนี่ยเขา ติดต่อสื่อสารโดยตรงกับเพื่อนคนนี้ไม่ได้ เขาก็เลยมาติดต่อสื่อสารกับเราแทน เพื่อ ให้เรา ค่ะ อืม ใช่

กลิ่นหอมๆเนี่ยจะกลายเป็นกลิ่นอย่างอื่นหรือเปล่าก็แอบกลัวเหมือนกันตอนนั้น ครับ คือตามเรื่องเล่าทั้งหมดเลยครับคือคือถ้ามาเป็นกลิ่นหอมๆมันยังพอเข้าใจได้ผมถึงถามไงว่ากลิ่นที่ได้กลิ่นคือกลิ่นหอมใช่ไหมแต่ถ้ากลิ่นเหม็นเมื่อไหร่เนี่ยอันเนี้ยไม่ดี นั่นคือทั้งสองเหตุการณ์นะครับอันแรกนี่คือมาเป็นภาพ อันที่สองเนี่ยมาเป็นกลิ่น เฮ้ยถือว่าหนัก ค่ะ ค่ะ

ประมาณมหาลัยนะคะ คือจังหวะที่แบบสวดแผ่เมตตาให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายแล้วจู่ๆหนูก็พูดชื่อขึ้นมาเลย ชื่อพร้อมนามสกุลค่ะ ซึ่งพี่คนนี้ค่ะเป็นครับ ครับ ลูกชายของคุณลุง ต้องบอกว่าเป็นลูกบุญธรรมของคุณพ่อคุณแม่เราเพราะว่าช่วงที่คุณพ่อคุณแม่แต่งงานกันแรกๆอะค่ะยังไม่มีน้องยังไม่มีลูกก็เลยขอลูกของคุณลุงมาเลี้ยงหนึ่งคน ครับ
พี่ชายคนนี้ค่ะก็เด็กเด็กก็มีความผูกพันกันประมาณนึงเพราะว่าพี่เขาจะแบบค่อนข้างสนิทกับคุณพ่อแล้วเวลาคุณพ่อเนี่ยนะคะก็คือจะมีธุรกิจที่บ้านคือรับเหมาก่อสร้างด้วยครับพี่ชายเนี่ยก็จะติดตัวติดคุณพ่อเลยไปไหนไปกันแล้วก็จำได้เลยค่ะว่าช่วงที่พี่เขาวัยรุ่นนะคะเขาจะเป็นเด็กเกเลประมาณนึงนะคะแต่ว่าพอ

เก้าโมงเช้าครับจำได้ว่าเป็นวันหยุดแล้วคุณแม่โทรศัพท์มารัวเลยค่ะก็คือปกติเป็นคนนอนไม่เปิดเสียงโทรศัพท์
แล้วก็แบบอุ๊ยตกใจที่บ้านโทรมาหลายสายมาก

ซึ่งพี่ชายชื่อพี่โอค่ะ

หนูหนูรู้สึกว่าแบบเพราะหนูแผ่เมตตาให้เขาหรือเปล่า
เขาเลยทำไมเขาตายเขาเกิดอะไรขึ้น
ตอนนั้นคือมันสับสนไปหมดเลยค่ะไม่

ก็แบบถามคุณแม่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันจริงหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคุณแม่อยู่ต่างจังหวัด
แล้วพี่ชายเนี่ยขึ้นมาทำงานที่กรุงเทพแล้ว เขามาเปิดธุรกิจ ขายจิวเวลรี่ อยู่ตอนนั้นออฟฟิศเขาอยู่แถวแถวพระรามสี่ ก็คือตอนหลังทราบ ครับ
เรื่องจากตำรวจตอนหลังนะคะว่าพี่ชายเราเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็ได้พูดคุยกับแฟนของพี่ชายว่าเกิดอะไรขึ้น
เขาก็บอกว่าณตอนนั้นเนี่ยค่ะก็คือ
ให้ลูกน้องที่บริษัทเนี่ยเอาของไปส่งเอาสินค้าไปส่ง
ก็คือรถยนต์เนี่ยก็ไปพร้อมกับของไปกันหมดแล้ว
แต่บังเอิญว่าลูกค้าเนี่ยเขาได้รับของไม่ครบ
เขาก็เลยโทรมาที่บริษัท และซึ่งตอนนั้นเนี่ยค่ะ
พนักงานออกไปข้างนอกหมดแล้วเหลือพี่ชายเราคนเดียว
พี่ชายก็เลยบอกว่าโอเคบ้านลูกค้ากับบริษัทเนี่ยไม่ได้ไกล
เดี๋ยวเขาไปส่งให้เองโดยการขับมอเตอร์ไซค์ค่ะ
จังหวะที่ขับเนี่ยค่ะก็ดูอันนี้ตามภาพวงจรปิดเลยนะคะ
พี่ชายเราขับมาปกติเลยค่ะถูกกฎจราจร
หมวกกันน็อกด้วยค่ะแล้วเขาก็จอดติดไฟแดงอยู่
คันหน้าคันแรกมีรถนะคะรถกระบะวิ่งฝ่าไฟแดงมา
แล้วก็ชนพี่ชายเต็มเต็มโอ้โหรถมอเตอร์ไซค์พี่ชายค่ะ
หมุนเป็นวงอย่างนี้ค่ะแล้วก็พี่ชายหนูค่ะกระเด็น
หัวไปฟาดกับฟุตบาทแล้วก็เหมือนเหมือนหมวกกันน็อกยังไม่หลุดนะคะ
แต่ว่ามันโดนตรงท้ายทอยตรงนี้ค่ะฟาดกับฟุตบาท

เขาคอหักคาที่เสียชีวิตตรงนั้นเลยค่ะครับ
แล้วคือมันก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้หนูรู้สึกแปลกใจเหมือนกันว่าแบบ
แล้วท้ายที่สุดในวันรุ่งขึ้นเลยอย่างนี้ค่ะ
วันนั้นก็ รู้สึกตกใจ ตัวเองเหมือนกันคือครับ
คือมันจะด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ตอนนั้นเราแค่อยากจะสวดมนต์
แล้วเราแค่อยากจะแผ่บุญอุทิศส่วนกุศล
แต่ดันพูดชื่อพี่ชายของเราออกมาโดยที่เราไม่ทันรู้ตัว

ใช่มันมาพร้อมกับเสียงพี่ชายที่พูดให้เราฟังตอนเด็กค่ะ
อย่างที่บอกไปว่าแบบถ้าวันหนึ่งเขาโตเขาทำงานได้เขาจะซื้อของเล่นให้เรานะ
คำนี้จบแล้วหนูก็แผ่เมตตาให้เขาเลย

เรื่องนี้ได้เล่าให้กับคนในบ้านฟังไหมครับ
เล่าให้คุณแม่ฟังว่าแบบ หนูเผลอแผ่เมตตาให้พี่เขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ณตอนนั้นเราไม่ได้คิดว่าวันรุ่งขึ้นเขาจะแบบไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าอันดับแรกคุณเชอรี่ต้องไม่โทษตัวเองก่อน
เพราะว่าทั้งหมดแล้วผมว่ามันเป็นไปตามตามกฎกติกา
หรือมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุที่มันอาจจะเกิดขึ้นแหละ
เพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยคุณเชอรี่อาจจะมีเซนส์ที่ค่อนข้างที่จะแรง

คือผมว่าอันนี้มันไม่เกี่ยวกับการที่คุณเชอรี่ไปแผ่บุญอุทิศส่วนกุศลให้พี่
แล้วทำให้พี่ต้องเกิดอุบัติเหตุ
ถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นตราบาปที่มันอยู่ในใจเราไง
ใช่แต่ว่าตอนตอนนั้นก็ก็มีความรู้สึกว่าแบบ
รู้สึกผิดนิดนึงว่าแบบมันเป็นเพราะเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
เออแต่ทั้งหมดเลยคือเราไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะมันมันแบบโพรงชื่อเขาไปเองอย่างเงี้ยค่ะ
โหเฮ้ยเรื่องนี้สะเทือนใจอะ
นะฮะอันนี้คือมาในรูปแบบของ เหมือนจะฝัน
ใช่ค่ะเหมือนเหมือนเหมือนจะฝันแต่มันเป็นเรื่องจริง
แล้วหลังจากนั้นพอประมาณวันที่สี่อะค่ะ
หนูถึงเห็นเขาอีกครั้ง ตอนตอนเหมือนพบค่ำค่ะ หนูหนูเห็นพี่ชายตัวเองยืนอยู่ที่ระเบียง ใช่ ครับ อืม อืม

ไม่ฝันค่ะ อืมก็

แล้วก็ใส่กางเกงยีนไม่ใส่เสื้อคือแบบชีวิตปกติที่เวลาเขาอยู่บ้านเลยค่ะ
ก็คือไม่ใส่เสื้อข้างบนใส่กางเกงยีนแล้วก็แบบยืนสูบบุหรี่อยู่

ใช่เขาหันมามองแล้วหลังจากนั้นเขาก็หายไปเลยค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นมีฝันถึงเขาอีกหนึ่งครั้ง
เขาบอกว่าเขาได้รับแล้วนะของที่ทำบุญให้ขอบคุณมาก
แล้วเขาก็หายไปเลยในฝันแล้วก็ตื่น

เหมือนมันคือมันคือเราอะไปพูดโพร่งชื่อพี่เขาขึ้นมา

เออเอายังไงก็แล้วแต่คุณเชอรี่

เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันผ่านไปแล้วและที่สำคัญคือมันอาจจะเป็นแค่อุบัติเหตุ

สามเรื่องนี้โอ้โห ต่อมาคุณเชอรี่
ค่ะ อันนี้มีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้ก็ จะพูดยังไงดี
เชอรี่ก็รู้สึกคาใจกับเรื่องนี้มากเหมือนกันว่าเอ๊ะมัน
มันคือฝันหรือเราเจอจริงว่ามันไม่แน่ใจค่ะเพราะว่ามันเหมือนจริงมาก
คือเรื่องของเรื่องคือมีวันหนึ่งที่เชอรี่ได้ไปนอนบ้านรุ่นพี่คนหนึ่ง

แล้วซึ่งพี่เขาเนี่ยค่ะก็จะทำธุรกิจเกี่ยวกับแบบพวกส่งออกเสื้อพงเสื้อผ้า

แล้วช่วงเวลาช่วงเช้ามืดเช้าตู่เนี่ยประมาณแบบว่าตีสี่ตีห้าอย่างนี้ค่ะ
พี่เขาจะออกไปที่ร้านอืมแล้วซึ่งวันนั้นเนี่ยระหว่างที่เราอยู่เนี่ยค่ะ
ก็เขาก็บอกเราไว้ตั้งแต่ช่วงค่ำแล้วแหละบอกว่าเออเดี๋ยวช่วงประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยเขาไม่อยู่นะ

เธอต้องอยู่บ้านคนเดียวนะเธออยู่ได้ใช่ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
หนูก็บอกเออพี่ไปเลยหนูอยู่ได้

ระหว่างที่นอนอยู่เนี่ยค่ะก็คือเรานอนคนเดียวแล้วระหว่างที่นอนอยู่
หนูก็มีความรู้สึกว่าไอ้ที่เราหนุนเนี่ยมันไม่ใช่หมอนอะ

แล้วเรารู้สึกว่าเรานอนไม่สบาย

ใช่พลิกไปพลิกมานอนไม่สบาย
จังหวะที่หนูลืมตาขึ้นมาพี่

คือมันเป็นคือตาสบตาเลยนะคะ
คือหันไปเห็นคือหัวเขาเป็นนกค่ะ

แล้วคือนอนที่หนูรู้สึกว่านอนไม่สบายคือหนูนอนอยู่บนแขนเขา

แล้วภาพที่เห็นคือขาเขาเลยออกไปนอกเตียงค่ะ
คือตัวเขาใหญ่มาก

เขานอนกลางปีกอย่างนี้ค่ะ
แล้วเราก็นอนซบเขาอยู่ตรงนี้
แล้วจังหวะนั้นคือตกใจมากค่ะแต่กรี๊ดไม่ออก
กรี๊ดไม่ออกแล้วก็พยายามตั้งสติ
คว้าโทรศัพท์จังหวะหันไปคว้าเนี่ยค่ะ
คือเหมือนตัวเขาก็หายไปแล้ว

ตื่นอยู่เพราะว่าตกใจแล้วก็ตื่นแล้วก็คว้าโทรศัพท์
แล้วหนูก็โทรไปหารุ่นพี่เนี่ยค่ะบอกว่า
รีบกลับบ้านรีบกลับบ้านคือตอนนั้นคือสติแตกแล้วค่ะพูดไม่รู้เรื่องแล้ว
ได้แต่ว่ารีบกลับบ้านรีบกลับบ้าน
แล้วรุ่นพี่เขาก็บอกว่าเจออะไรเจออะไร
บอกว่าหนูเห็นหนูเห็นครุฑหนูเห็นครุฑ
คือมันเป็นความรู้สึกที่คือปกติอะค่ะ
ปกติเราอาจจะเจอวิญญาณหรืออะไรอย่างนี้เคยเจอแล้ว
แต่อันนี้ไม่เคยเจอแล้วคือตกใจมาก
แล้วมันมันเป็นความรู้สึกว่าเราฝันหรือเปล่า
แต่เราไม่ได้ฝันเพราะเราคุยโทรศัพท์อยู่ตอนนี้
จังหวะที่หนูคุยโทรศัพท์อะค่ะ คือคุยโทรศัพท์ไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
เราก็กลัวเราก็ดึงผ้าห่มขึ้นมาดึงผ้าห่มขึ้นมา
มือเราที่ดึงผ้าห่มขึ้นมาเนี่ยค่ะ
หนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ในผ้าห่มมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้อะค่ะมัน
มันเหมือนมันขวนเราอยู่ขวนมือขวนแขนเราอยู่
แล้วคือพอหนูเปิดผ้าห่มหนูเจอจะอธิบายยังไงดีคือตอนนั้นมันตกใจมาก
แต่เห็นภาพเขาก็คือเขาเหมือนเป็นลิงแล้วมีสี่หูกับห้าตา
แล้วหนูก็ยกแขนขึ้นมาแขนหนูตรงนี้ค่ะเป็นรอยขวนแบบเหมือนรอยฟันขูดอะค่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็มีเลือดซิบออกมาด้วย
แล้วหลังจากนั้นก็คือภาพที่หนูเห็นทั้งคุดทั้งตัวที่เป็นสี่หูห้าตาเนี่ยค่ะก็คือหายไป
คือตอนนั้นคือนอนไม่ได้แล้วค่ะก็เปิดไฟทุกดวงเลย
แล้วคือรุ่นพี่ก็รีบกลับบ้านมา เขาก็ถามว่าเจออะไรเจอแบบไหน
หนูก็พยายามอธิบายว่าหนูเห็นเป็นครุฑนะตัวใหญ่มากเลยเขามานอนอยู่กับหนู
แล้วพี่เขาก็เลยพาไปที่ห้องที่เหมือนเป็นห้องพระอะ
แต่เป็นห้องเหมือนห้องที่เขาเก็บของไว้อีกห้องหนึ่ง
เขาก็เปิดตู้ค้นตู้ออกมาเลยเขาก็ถามว่าเจออันไหนอืมให้ชี้อืม
หนูก็ชี้หนึ่งก็คือพญาคุดตัวหนึ่งค่ะตัวใหญ่เขาจะมีรูปปั้นแบบนี้เป็นพญาคุดที่ทำมือแบบนี้ เป็นนก
คือมาเหมือนเป็นรูปปั้นเลยค่ะก็คือตัวจะเป็นเหมือนกล้ามใช่ไหมคะแล้วก็มีปีกแล้วก็มือแบบเนี้ย
แล้วก็อีกตัวนึงเนี่ยตอนแรกหนูเข้าใจว่าเขาคือลิงอืมหนูก็บอกเขาว่าหนูเจอลิงเจอลิงพี่เขาก็บอกว่าเขาไม่มีนะลิงอะ
เขาก็เลยเปิดให้ดูหนูก็เข้าไปชี้ชี้เข้าไปค้นดูแล้วหนูก็เจอพี่เขาบอกว่านี่คือสี่หูห้าตา
ซึ่งสี่หูห้าตาเอ่อมันคือแมงชนิดหนึ่งอะค่ะทางภาคเหนือ ซึ่งเป็นแบบถ้าเกิดว่าใครที่เป็นสายมูบูชาเนี่ยก็จะรู้จักตัวนี้ อ่า ครับ
แต่ณตอนนั้นคือหนูเข้าใจว่าเขาเป็นลิงแต่จริงแล้วเขาไม่ได้ลิงใช่แล้วหนูก็เลยถามว่าแบบคือหนูไม่ได้ทำอะไรอะหนูนอนเฉยออกมาทำไมอะ
ซึ่งพี่เขาก็บอกให้ฟังว่าคือเขาออกไปนอกบ้านเขาก็เป็นห่วงว่าเราเป็นผู้หญิงแล้วอยู่บ้านคนเดียว เขาก็เลยเหมือนพูด ไปว่าแบบ เอ่อฝากน้องผมด้วยนะ ฝากน้องด้วย ค่ะแล้วพี่เขาก็ออกไปทำงาน นั่นแหละค่ะ ก็คงมาช่วยดูแลครับ อืม อ่า ครับ เรา
แต่ช่วยดูแลแบบไหนที่จะมาขวนเราให้เราเป็นแผลไง

ผมยังพอเข้าใจได้ว่าท่านอาจจะมาดูแลปกปักคุ้มครองเรา แต่สี่หูห้าตาเนี่ยทำไมเขาถึงต้องมาทำเราแบบนั้นน่ะ ไม่มีเหตุผลเลยนะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะว่าหนูไม่ได้ไม่ได้บูชาในเรื่องของสี่หูห้าตาหรือว่าครุฑทั้งหลายอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจ
จริงแล้วเขาก็ไม่ได้เป็นแบบว่าไม่ได้เป็นสายดำนะคะสำหรับสี่หูห้าตาเท่าที่เคยแบบว่าผ่านตาในเรื่องข้อมูลมาบ้างหลังจากที่เกิด เหตุการณ์นี้นะคะก็คือ ถ้าทางภาคเหนือเขาบอกว่าเป็นของดีทางล้านนา ครับ ครับอืมอืม
เรียกว่าสี่หูห้าตาก็ใช้บูชาจะได้มีสิ่งดีอะไรอย่างนี้ค่ะซึ่งเขาอาจจะสนกับหนูไปหน่อย

เวลาเล่าเรื่องสยองขวัญแต่ละคนแต่ละเรื่องนั้นเนี่ย
ไม่แพ้กับเหล่าบรรดานักเล่าทางโซเชียลคนอื่นเลยนะ
ผมฟังมาหลายท่านแล้วโอ้น่ากลัวจริง
เออนะครับแล้วก็วันนี้ฮะสถานีผีดุของเรา

ขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณค่ะ ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมครับและนี่คือสถานีผีดุของเรา
ในค่ำคืนวันนี้คงจะตื่นเต้นน่ากลัวขนลุกไปไม่มากก็น้อยครับ
แล้วก็ฝากถึงคุณผู้ชมท่านอื่นด้วยนะครับ
สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาร่วมรายการกับสถานีผีดุของเรา
ทางทีมงานของเราก็จะมีการติดต่อกลับไป
เพื่อเชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเราครับ

อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น

ท่านที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ

ส่งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเข้านอนนอนหลับ

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่

ขอบคุณคุณเชอรี่ครับ ขอบคุณ ครับ ขอบคุณค่ะพี่ แจ๊ค สถานีผี
ดุ เรื่องลี้ลับจากคนเห็นผี

ค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
และแขกรับเชิญในสถานีผีดุของเรา

พร้อมเป็นที่เรียบร้อย

วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเรา

ก็ช่วงนี้น่ากลัวกว่าผีก็โควิดนะครับพี่นะ

มาว่ากันถึงประสบการณ์ในค่ำคืนวันนี้คุณ บุ๊คครับครับ
มาพร้อมกับชื่อเรื่องว่า
ชื่อเรื่องวันนี้ที่ผมมาเล่าก็คือ

เออเดี๋ยวเรามาติดตามฟังเรื่องนี้กันครับ

เชิญคุณบุ๊คเลยครับ อ่า
ถ้าเป็นเรื่องที่จะคุยคือนอนผิดที่นะครับ
แต่ก็ต้องบอกเรื่องของชีวิตก่อน

ผมก็เหมือนแบบมีสัมผัสได้บ้างเล็กน้อยติ่ง

เพราะว่าที่บอกติ่งเพราะว่าตัวเองเป็นคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง

แต่ว่าถ้าถามว่าเรามีสัมผัสมาจากไหน
คือผมว่ามาจากครอบครัว
คือคุณยายเป็นร่างทรง

คือทุกปีไม่ว่าจะช่วงสงกราน
หรือว่าปีใหม่เมืองยี่เป็งอะไรอย่างนี้

ชาวบ้านก็จะมาก็จะมาแห่คุณยายขึ้นเสลี่ยง
พอขึ้นเสลี่ยงไปก็ไปตรงศาลเจ้าพ่อ

แล้วคุณยายก็เข้าทรงตัวสั่นอะไรบอก

อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก

ที่ทำให้คุณบุ๊คถึงรับรับตรงนี้มา

ตอนคุณยายถูกเข้าทรงกลัว

และทีนี้ครับพอถึงคุณยายเขาเริ่มแบบอายุเยอะแล้วแก่แล้ว
ทีนี้เขาเหมือนอยากหาคนที่สืบทอด
แต่ทีนี้ครับคนที่สืบทอดต้องเป็นผู้หญิง
เขาก็ไปเล็งเอาพี่สาวคนโตของผม
แต่พี่สาวคนโตของผมก็ไม่อยากเป็น

ผมก็เลยเชื่อว่าเรื่องนี้มันก็สืบทอดมาโดย

เหมือนเป็นการรับมรดกทางความเชื่อ

เพราะว่าคุณแม่ผมก็จะเหมือนมีสัมผัสแบบนี้
เห็นผีบ่อยเจออะไรบ่อย

ผมกับพี่สาวก็จะเป็นคนที่เหมือนถูกผีอำบ่อยตั้งแต่เด็ก
แต่เราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง

แต่ว่าพอถูกผีอำบางทีกลางคืนก็นอนแล้วขยับไม่ได้แล้ว
ผมกับพี่สาวจะคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเรานอนผิดท่า

โอเคไม่ขยับก็ไม่ขยับว่ะ
จะทับก็ทับไปเราขยับไม่ได้ก็ช่างมัน

แล้วก็มันก็หายแต่เราจะไม่รู้
ไม่เคยคิดว่าเป็นผีอำแต่เจอแบบนี้แบบบ่อยมากตั้งแต่เด็ก

ถ้ามองในแง่มุมของวิทยาศาสตร์คือการนอนทับเส้น

แต่ทีนี้มันก็จะมีเรื่องที่เราเหมือนสัมผัสได้
อย่างเช่นพอเริ่มโตมาแล้ว
เราขับรถขับราไปหลายที่โดยเฉพาะกลางคืนนะพี่
ข้างทางเรามักจะเห็นอะไรแว๊บปลายตา
มายืนมายืนอยู่ตรงนั้นอีกแล้วยืนอยู่ริมถนน
ยืนอยู่ตามข้างทางบ้างแหละ
หรือว่าเรามองกระจกหลังยังเห็นยืนอยู่เลย
ทีนี้ครับพอไปกับเพื่อน
หรือเวลาผมขับรถแล้วก็เพื่อนนั่งด้วย
ถ้าผมมีอาการแบบนี้ หันปุ๊บหันปุ๊บอย่างนี้
เพื่อนจะบอกว่าอย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งเล่า

แล้วก็บางทีเราเห็นตามที่ที่มันแปลกเช่น
บนทางด่วนอย่างนี้บนโทเวย์อะไรอย่างนี้
นั่งอยู่ขอบทางอย่างนี้ผมก็หันไปดูบ่อย
แต่เราไม่ได้เห็นเป็นแบบหน้าแต่เราเห็นเป็นรูปร่างนะครับ
ผมก็เลยคิดว่าสงสัยแบบตรงนั้นมีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า

ในช่วงชีวิตหนึ่งจะเห็นแบบนี้บ่อยมาก
แต่ว่าพออายุเยอะขึ้นมันเหมือนเป็นช่วงอายุเดียวพี่ที่จะเป็นแบบนี้
ตอนเด็กมีช่วงอายุที่จะโดนผีอำ
พอโตขึ้นมาหน่อยเป็นช่วงอายุที่จะเห็นอะไรแว๊บแบบนี้
พอหลังจากนั้นอายุประมาณสามสิบกับสี่สิบนะ
เหมือนตัดสัญญาณนะพี่สัญญาณขาดหายเลยไม่เห็นแล้ว
มันก็เหมือนกับเรื่องเล่าหลายเรื่องที่เขาบอกว่า
บางทีคนเราเนี่ยมันมีเซนต์ขึ้นมา ครับ
แล้วอยู่วันหนึ่งเซนต์นี้ มันหายไปเอง
หายไป ใช่
แต่ถ้าถามเรื่องนอนผิดที่ที่ผมจะเล่าให้ฟังพี่
คืออย่างที่บอกไว้ผมอาจจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง

แต่ถ้าเรื่องนอนผิดที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่า
วิญญาณอาจจะมีจริงผีอาจจะมีจริง
ก็ถ้าเอาช่วงสมัยทำข่าวนะพี่
อย่างซึนามิเนอะซึนามิเราก็รู้แล้ว
ซึนามินักข่าวก็เจอเยอะเจอบ่อย
แล้วก็ผมก็ลงพื้นที่ไปทำข่าวปีสี่เจ็ด
ก็ไปอยู่ที่โรงแรมที่เขาหลักที่โรงแรมมันจะเป็นส่วนของอาคาร
กับส่วนของรีสอร์ทซึ่งตรงรีสอร์ทนะพี่
โดนหมดเลย โดนหมดเลย
ผมไปทำข่าวด้วยความที่ไม่เคยเจอศพมากมายขนาดนั้นพี่
แต่เราทำใจไว้แล้วผมเป็นคนไม่กลัวศพไม่กลัวเลยนะ
ยิ่งศพแบบสยองเนี่ยผมชอบดูใกล้
หรือถ้าเป็นภาพถ่ายศพเนี่ยผมจะชอบซูมขยายดู เป็นโรคจิตอย่างหนึ่ง
ทีนี้ครับไปซึนามิด้วยความเคารพนะพี่
คือเราก็ไปเจอศพเยอะที่วัดย่านยาวอะครับ
ก็ไม่ได้กลัวเขาไม่ได้กลัวเขา
แต่ผมจะไม่ชอบศพห่อห่อผ้าขาวอะไรเรียบร้อยแล้วผมจะกลัว
แต่ถ้าศพที่เห็นเนื้อหนังเห็นความเละความอะไรเนี่ยผมไม่กลัว
พอผมไปอยู่ประมาณสิบยี่สิบวันก็เป็นช่วงใหม่ที่แบบว่า
โอ้โหทั้งเมืองอะพี่คนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันคือมีแต่กลิ่น
ถ้าไม่กลิ่นศพก็กลิ่นพวกน้ำยาฟอร์มาลีนน้ำยาศพอะไรอย่างนี้ครับ
กลับเข้าโรงแรมก็จะมีกลิ่นศพติดตัวอะไรอย่างนี้ครับกลิ่นน้ำยาติดตัว
ทีนี้ผมไปกับช่างภาพไปสองคนนอนห้องเดียวกัน
ทีนี้ช่างภาพเขาต้องไปตัดต่อภาพกับอีกห้องหนึ่ง
ผมก็อยู่ห้องคนเดียวและความที่ว่าผมก็ไม่ได้กลัวอะไรมาก
ทีนี้ครับสักพักหนึ่งกำลังจะล้มตัวลงนอนแล้ว
แล้วก็แต่เราจะเป็นคนตื่นง่ายถ้าช่างภาพมาเคาะประตูผมจะวิ่งไปเปิด
ปิดไฟเพราะว่าผมถ้าเปิดไฟผมนอนไม่หลับ
ผมก็ปิดไฟแล้วก็นอนปรากฏนอนไปได้สักพักนึงรู้สึกยังไม่หลับด้วยซ้ำ
มีเสียงเคาะประตูปึ้งแล้วผมลุกเร็วตื่นเร็ว
วิ่งพลวดไปเปิดประตูปั๊บอ้าว
มองซ้ายมองขวาไม่เจอใคร ไม่เจอใคร ไม่เป็นไรโอเคสงสัยไม่รู้ อืม
เสียงอะไรไม่รู้ไปนอนต่อสักพักมาอีกเสียงเดียวกัน
ผมวิ่งพลวดไปเปิดประตูเพราะกลัวช่างภาพจะมา
ปรากฏมองซ้ายมองขวาไม่มีใครแต่ทีนี้เอกใจแล้วพี่เพราะว่า
ตรงนั้นมันเป็นระเบียงอืมห้องผมห้องสุดท้ายครับบนชั้นสาม
เป็นระเบียงเลยนะครับถ้าคนจะวิ่งหลบนู้นวิ่งไปไกลมาก
บันได สุดทางอีกทางหนึ่งยังไงก็ต้องเห็น
ยังไงผมก็ต้องเห็นหลังไวเขาคงไม่เร็วกว่าผม
หรือไม่ก็กระโดดลงไปซึ่งไม่มีใครกระโดดลงไป
ผมก็เริ่มเอกใจตายแล้วยังไงเนอะไม่เป็นไร
กลับไปนอนกลับไปนอนเปิดไฟเปิดไฟไว้รอช่างภาพกลับมา
สักพักไฟดับทั้งโรงแรมอะพี่ไฟดับหมดเลย

พี่บอกก็เจอนะเมื่อกี้เขาบอกเดี๋ยวค่อยเล่าพรุ่งนี้เช้านะพี่นะ
เสร็จแล้วก็เงียบกันไปทำใจข่มตานอน

พอตอนเช้ามาเจอกันตอนห้องอาหารตอนเช้ารีบมากินข้าวกัน
โดนทุกห้องอะพี่ชั้นหนึ่งยันชั้นสามอะเฮ้ย
เคาะประตูทุกห้อง เหมือนกันหมดครับ เหมือนกันหมดเลยอะครับ
เล่าให้ฟังเหมือนกันหมดเลยเคาะประตูบางห้องวิ่งออกไปดู
บางห้องส่องตาแมวดูแต่ห้องหนึ่งเด็ดพี่อยู่กับหลายคน ครับ
เคาะครั้งแรกเขาวิ่งไปเปิดไม่เจอครั้งที่สองเขาวิ่งไปเปิดไม่เจอ
ครั้งที่สามวิ่งไปกำลังจะเปิดแล้วแต่ว่าเพื่อนในห้องบอกว่าเฮ้ย
ส่องตาแมวดูก่อนเออตาแมวไอ้ช่องอะนี่เขาก็กำลังเอื้อมไปจะส่องเนี่ย
แต่ว่าทุกคนไม่เห็นตัวคนเคาะ นั่นเรื่องไอ้ จังหวะที่บอกว่าจะไปส่องตาแมว แล้วเคาะรัวเนี่ยโหน่ากลัว จริง จังหวะนั้น อะพีคฮะ ครับ ใช่ฮะ
คือเราก็ถามว่าพี่ทำไงต่อในเมื่อเคาะรัวขนาดนั้นพี่บอกทำอะไรไม่ถูกแล้ว
ไปกองรวมกันอยู่บนที่นอน เพราะว่าจะเปิดเราก็ไม่กล้า
หรือว่าไปทักเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะเรื่องเรื่องแรกที่รู้สึกว่าเออ
เจอกันหลายคน เจอกันหลายคน เออผมว่ามันเป็นด้วย มันอาจจะไม่ได้แค่นอนผิดที่อย่างเดียวนะ
ครับ ใช่ใช่ฮะ จังหวะเวลา ช่วงนั้นมันยังเรียกกันตรงๆว่าแผลสดอะ
ใช่พี่ คนตายเยอะมากครับ เยอะมาก ใหม่เลยอะ เออ ใช่ครับใช่
อันนี้คือเรื่องแรกถ้าพี่แจ๊คกับคุณผู้ชม นี่เรื่องแรกก่อนนี่แค่เรื่องแรกนะ
ทีนี้ครับเรื่องสองก็เรื่องที่ทำงานเหมือนกันทีนี้ก็ที่ทำงานเก่านะพี่นะ
ไม่ใช่ไทยรัฐ แต่เราก็ทำงานทีวีแหละแต่ที่ทำงานเก่า ทีนี้ก็เรื่องนอนผิดที่เหมือนกัน อืม
นะครับก็ผมต้องมาอ่านข่าวเช้าตั้งแต่แบบ ตีห้าครึ่ง ผมก็จะ มาอ่านตอนตีห้าครึ่ง
ถึงสักประมาณจะเช้าอยู่แล้วหกโมงผมอาจจะเสร็จข่าวแล้วผมก็จะมานอนพักที่ห้อง
ซึ่งตรงนั้นเป็นห้องสตูเล็กห้องหนึ่งที่เขาไว้อัดรายการแบบบันเทิงรายการอะไรอย่างนี้ครับ ครับ
ผมก็ไปกางที่นอนนอนเพื่อจะนอนสักประมาณครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวหกโมงครึ่งจะตื่นแล้ว ครับ
ปรากฏว่าก็นอนไปกลางแล้วนอนปรากฏว่าสักพักหนึ่งอะครับผมก็รู้สึกว่า
อัดหายใจไม่ออกลุกไม่ได้เอ๊ะผีอำเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่เป็นไร
เราก็พยายามตื่นแล้วเหมือนเราลืมตานะครับแต่จังหวะลืมตานะพี่ลืมตามา
และเห็นหน้าผู้หญิงคนหนึ่งคือเขาขนานอยู่กับเราแบบนี้
ผมเขาตกลงมาใส่เราอย่างนี้ครับเท่ากับเวลาเรานอนเขาขนานกับเรา
เหมือนเขาลอยอยู่บนตัวเรา ใช่เหมือนผมนอนอย่างนี้เขาลอยอยู่บนนี้เนี่ย
ประจันหน้ากันอย่างนี้แล้วผมเขาก็ตกลงมาใส่หน้าผม มันรู้สึกสัมผัสได้เลยนะว่าผมเขาอยู่ตรงนี้
เออแต่หน้าเขาปกตินะหน้าไม่เละอะไรครับเป็นผู้หญิงชุดขาวลอยอยู่ตรงนี้เลย
ครับผมก็แล้วเขามือกดที่หน้าอกเรากดไว้ผมก็ตายแล้วว่ะยังไงดี
ยังใจดีสู้เสือหาคนช่วยดีกว่าเผื่อข้างนอกเพราะมันเป็นประตูเหมือน มันเป็นกระจกนะครับ
ผมก็มองออกไปเผื่อจะมีน้องผู้ประกาศคนไหนมาเผื่อเรียกให้ช่วยหน่อย ครับ
มองออกไปปุ๊บ ตรงประตูอะพี่มีผู้หญิงลักษณะนี้อีกคนนึง ยืนอยู่จ้องมาที่ผมเหมือนกัน
คนนี้ก็จ้องคนนู้นก็จ้องตายแล้วผมก็ทำอะไรไม่ถูกเลยทำอะไรไม่ถูกจริง
แล้วก็รู้เลยว่าคนนั้นไม่ใช่ผู้ประกาศไม่ใช่ใครเป็นใครก็ไม่รู้นะครับ
ผมก็เลยตัดสินใจข่มตาหลับอีกทีนึงเอาร้องเพลงวะร้องเพลงอะไรไปเรื่อยเปื่อยร้องเพลงสนุกสนานเอาร้องเพลงไม่ไปเอาสวดมนต์ก็ได้
สวดมนต์สักพักหนึ่งเขาก็หายไปผมลืมตาอีกทีหายไปหมดแล้วทั้งสองคน ครับ
เท่านั้นแหละผมรีบลุกจากเตียงวิ่งเปิดประตูออกไปไม่เล่าให้ใครฟังเลย อืม
เพราะผมก็กลัวคนอื่นไม่เชื่อผมไม่เล่าให้ใครฟังแต่เจอเหตุการณ์แบบนี้ ที่ทำงาน
ทีเนี้ยผมก็อีกสักวันสองวันพี่ผมก็เดินลงจากบันไดเป็นบันไดหนีไฟครับ
เพราะว่ามันชั้นหนึ่งชั้นสองใช่ไหมฮะเดินลงมาแล้วที่ทำงานจะมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเขามีเซนส์เรื่องเรื่อง
สัมผัสวิญญาณคนนี้ต้องให้เขาเลยเขามีเซนต์ ผมเดินลงมาแล้ว ตรงกลางบันไดผมเหลือไปเห็นเหมือน
เงาดำเงาหนึ่งยืนอยู่ผมก็ไม่กล้าทักแต่ผมรู้ว่าเหมือนใครยืนอยู่
ผมก็เดินออกมาจากบันไดหนีไฟเปิดประตูออกไป ตอนขึ้นชั้นสองผมก็ตัดสินใจเอ๊ะ
จะขึ้นไม่ขึ้นดีวะขึ้นคนเดียวหรือจะรอเพื่อนขึ้นด้วยดีวะ กลัวอยู่
พี่คนที่มีเซนต์เป็นผู้หญิงครับเขาเดินลงมาเปิดประตูผลักออกมาปุ๊บอืม
เขาก็พูดบ่นมาคนเดียวนะฮะไม่รู้จะมายืนทำไมยืนอยู่หลายวันแล้ว
หลายวันจริงจริงจะเอาอะไรจะได้ถามว่าเอาอะไร อืม
เขาบ่นมาคนเดียวพอลงมาเจอผมผมได้ยินดังนั้นผมบอกพี่
เจออะไรล่ะผู้หญิงคนนี้ก็บอกก็นั่นน่ะเขายืนอยู่นั่นหลายวันแล้ว
ผมก็เลยเฮ้ยสงสัยตัวเดียวกันกับที่ผมเจอหรือเปล่า ครับ สดสดร้อนร้อน
อันนี้คือที่ทำงานเนี่ยก็เลยมีเรื่องเล่าว่าที่ทำงานตรงนั้นเหมือนอาจจะเป็นแบบ
สุสานหรือว่าที่ฝังศพเก่าอะไรเนี่ยครับก็กลายเป็นเรื่องนอนผิดที่ที่ทำงาน
ซึ่งน่ากลัวอันนั้นผมก็เชื่อเหมือนกันเพราะมันเหมือนเห็นอะ อันนี้เห็นเป็นตัวเป็นตนเลยนะ
อันนี้เห็นเป็นตัวแต่ไม่เละไม่น่ากลัวฮะแต่ตาเขาจะดุตาแบบดุหน่อย
จะไม่รู้ไม่รู้เขาเป็นใครแล้วมาโกรธเราทำไม คือถามว่าไม่น่ากลัวผมว่าความคิดเห็นส่วนตัวผมผมว่าน่ากลัว
มันจะมีความน่ากลัวอยู่สองแบบคือเห็น เละน่ากลัว กับเห็นแบบปกติน่ากลัว ผมว่าเห็นแบบปกติน่ากลัวกว่า ครับ อา ครับ อือฮึอือๆ
แต่อันนี้มันก็เป็นภาพติดตานะทุกวันนี้ผมก็ยังติดตากับภาพผู้หญิงที่ลอยขนานเราอยู่แบบนี้ ครับ
แต่ไม่รู้ประวัติความเป็นมาใช่ไหมครับ ไม่รู้ครับไม่รู้เลยว่ามีผู้หญิงหรือมีใครตายอะไรตรงนั้นคือ
ไม่ได้มีการแบบว่าสืบข้อมูลว่าตรงนั้นมีผู้หญิงตายหรืออะไรก็ตามแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นสตูดิโอ
มันไม่น่าจะมีใครตายหรืออะไรอย่างนี้พี่ก็ยังสงสัยอยู่นะครับ
อันนั้นเรื่องที่สองที่ผมรู้สึกว่ามันก็มีเอาเรื่องที่สามไหมพี่
มันเริ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยแล้วนะเออเออเอาเอาเอาเอาจัดมา
เรื่องที่สามเนี่ยก็เชื่อสุดใจเหมือนกันเพราะว่า ครั้งหนึ่งไปนอนบ้านบ้านเพื่อนไปนอนบ้านเพื่อน
ก็บ้านเพื่อนห้องนอนเขาอยู่ชั้นสอง และทีนี้ไปนอนแต่เพื่อนมันทำงานเช้า
มาทำงานแบบต้องออกไปตั้งแต่ตีสี่ผมก็นอนอยู่เพื่อนก็ออกไปทำงานตีสี่
แล้วผมก็นอนคนเดียวเหลือผมนอนคนเดียวเตียงใหญ่พี่เตียงใหญ่ผมก็นอนอยู่ฝั่งหนึ่ง
ก็ฝันครับอันนี้ฝันรู้เลยว่าฝันฝันว่าเล่นนินจาอยู่อยู่ผมก็เป็นนินจา
ดินมุดไปมุดมาตัวเองมุดไปมุดมาสักพักหนึ่งเหมือนมุดขึ้นมาแล้วมานอนอยู่ที่เดิมแล้ว
เหมือนว่าเราอยู่ที่เดิมบนเตียงแล้วปรากฏว่าข้างเตียงอะพี่มันยังมีอะไรขาวมุดโผล่ขึ้นมาพี่
ตรงพื้นนะพื้นไม้ข้างเตียงเลยมุดขึ้นมาฟูขาวอันนั้นเห็นเป็นขาวออล่าสว่างเลยแหละ
ดูหน้าไม่ออกแต่รู้ว่าเป็นเป็นร่าง มุดขึ้นมาผมก็ยังคิดว่าเอ๊ะหรือว่ากูยังฝันเรื่องนินจาอยู่วะ
เขามุดขึ้นมาสักพักหนึ่งเขาเหมือนมาจับเรา และจะดึงลงดึงเราลงไป ไม่รู้จะดึงเราเพื่อมุดไปกับเขาไปไหนก็ไม่รู้
ผมก็ยังไม่ได้เชื่อผมก็นึกว่าอะไรวะอะไรวะผมก็เริ่มขยับตัวไม่ค่อยได้แล้วเริ่มอึดอัดแล้ว
เขาก็ดึงแรงดึงแรงขึ้นเรื่อยจนผมเริ่มที่จะขยับตัวไปเรื่อยเหมือนเตียงใช่ไหมครับ
ผมขยับจากขอบซ้ายเนี่ยไปขอบขวาเขาก็ตามมาดึงแต่ว่าขาเขาไม่โผล่ขึ้นมานะฮะขาเขาอยู่ใต้ดินอยู่ใต้พื้นอยู่
เดี๋ยวขาวก็ดึงดึงดึงจนผมถูกดึงไปอยู่ที่จุดเดิมที่นอน แล้วผมรู้สึกว่ากลัวแล้ว เฮ้ยมันดึงแรงไปแล้วแล้วเราจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมก็เลยมุกเดิมคือร้องเพลงร้องเพลงช่วย ร้องเพลงก็ไม่ไป เอาวะสวดมนต์ก็ได้สวดมนต์ สวดมนต์ก็ไม่ไป อุ้ยอันนี้
แล้วแล้วทำไงรู้ไหมพี่จนกระทั่งผมคิดว่า โอเค จะเอาอะไรบอกนะครับหรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรต้องขอโทษด้วยแล้วเราจะทำบุญไปให้ ครับ
จากนั้นเขาปล่อยมือแล้วเหมือนเขาร้องไห้อะพี่ เราสัมผัสได้ว่าเขากำลังร้องไห้อยู่ ร้องไห้ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ว่าคล้ายๆจะเป็นผู้ชาย ผู้หญิง
พอเขาร้องไห้ปุ๊บเขาปล่อยเราเราเริ่มแบบไม่อึดอัดเริ่มหายใจออกเขาก็หายลงไปใต้พื้นเหมือนเดิม
อันนี้เป็นครั้งหนึ่งแล้วผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาผมรีบวิ่งออกไปหาคนในบ้าน ออกไปหาคุณแม่ของเพื่อนอีกห้องหนึ่งไปเคาะแล้วก็
แต่ไม่บอกอะไรนะครับไม่บอกอะไรก็แค่นั้นก็บอกว่าตื่นเช้าอะไรอย่างนี้ ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์ต่อเนื่องกันเพราะว่าผมก็ไม่เข็ดก็ไปนอนบ้านเขาอีก
ทีนี้ไปนอนบ้านเขาอีกแล้วเพื่อนมานอนด้วย ก็เจอเหตุการณ์พี่ที่ผมเชื่อเพราะว่าสองเหตุการณ์กับการไปนอนสองครั้งเหมือนกันเด๊ะ
มาอีกแล้วเหรอ เหมือนกันเด๊ะ มาเหมือนเดิมผมนอนที่เดิมเพื่อนนอนอีกข้างขึ้นมาเหมือนเดิมดึงผมเหมือนเดิมผมพยายาม
แต่คราวนี้ผมรู้สึกว่าผมรู้ว่าเพื่อนอยู่ผมก็เรียกเฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย แล้วสักพักหนึ่งเพื่อนปลุกผม
แต่เพื่อนเล่าให้ฟังว่า ไม่รู้นะว่าพี่บุ๊กพูดอะไรรู้แค่ว่า เฮ้ยมึงพูดแค่ว่า อยู่เงี้ยแค่นั้น
ดิ้นอยู่แค่นั้นเขาก็เลยปลุกพอปลุกผมปุ๊บผมบอกว่าเฮ้ยขอบขอบใจมากที่ปลุก ไม่งั้นตายแน่เลย ครับ
ครั้งที่สองเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเชื่อเพราะมันเกิดเหตุการณ์ที่เดียวกันเหมือนกันอะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดแล้วเหมือนคนคนเดียวกันที่ขึ้นมา ทีนี้ครับ ก็เลยคุยกับเพื่อน ครับ
เพื่อนก็เล่าว่าคือบ้านหลังเนี้ยพี่พ่อเขาอะยิงตัวตาย ยิงตัวตายอยู่ด้านล่าง ครับ
อยู่ในห้องน้ำซึ่งมันตรงกับห้องนอน แต่ว่าที่บ้านเขาไม่เจอไม่เคยเจอพ่อนะไม่เคยเจอวิญญาณ แต่ว่าเสียที่บ้าน
แล้วก็แต่ก็นานแล้วเหมือนกันผมก็เลยมานั่งคิดว่าสงสัยเราไปนอนบ้านเขาเราไม่รู้ประวัติ
เราไม่เคยบอกเขา ไม่เคยบอกแบบ ถึงวิญญาณอะไรเงี้ยครับ ครับ เฮ้ยเท่าที่ฟังนะเท่าที่ฟังนะคือจากพื้นเพที่คุณบุ๊กเล่าให้ฟังว่า
ครับ บ้านเขาไม่มีใครเคยเจอ คุณพ่อฆ่าตัวตาย หรือจริงๆแล้วอะคุณพ่อเขาพยายามที่จะติดต่อคนในบ้าน อืม ครับ
แต่ติดต่อใครไม่ได้ แต่คุณบุ๊กอะมีเซนส์ ครับ เออเออเออ แล้วเขามาจูนติดกับคุณบุ๊กพอดี ครับ
เพื่อให้คุณบุ๊กอาจจะไปบอกคนในบ้านก็ได้ว่าเนี่ยเหมือนกับเขายังอยู่เพราะ เขาร้องไห้ไง ใช่ใช่ใช่ เหมือนเขาแบบยัง เออ
ยังเหมือนทรมานอยู่นะพี่เนาะ ครับ คือแน่นอนว่าคนฆ่าตัวตายตามตามความเชื่อก่อนนะครับ
บอกว่า ใครที่ฆ่าตัวตาย จะต้องฆ่าตัวตายอยู่แบบนั้น เวลาเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิมจนกว่าจะหมดอายุไข ครับ อืม
ครับ เออโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะทุกวันนี้ เซนส์ของคุณบุ๊กไม่มีแล้ว ผมว่ามันหายไปแล้ว
มันหายไปแล้วผีอำผีอำก็ไม่อำเห็นแว๊บก็ไม่เห็น
หรือว่าจะเห็นแบบที่ที่เล่าให้ฟังก็ไม่เจอแต่มีช่วงที่ที่บอกไปช่วงอายุหนึ่งอะ
มันแบบพีคมาเรื่อยพีคหลายอย่างหลายเหตุการณ์เลยครับ
แต่ตอนนี้ก็ถามตัวเองไม่เคยเจออะไรแล้วเหรอไม่เคยเจออะไรแปลก
ไม่ไม่เจอแล้วครับ เออ นานไหมครับคุณบุ๊คที่บอกว่าเป็นช่วง พีคอยู่อย่างนั้นอะ ครับ
ผมว่านานนะตั้งแต่อายุสักประมาณสิบขวบจนถึงประมาณโอ้สามสิบกว่าแล้วพี่
นาน ใช่ นานครับแต่ว่ามันจะจะแวบแวบแวบแวบอะไรอย่างเงี้ยครับ ยี่สิบปี
อย่างที่เราคุยกันแหละครับว่าอาจจะเป็นผลพวงคือเป็นการรับมรดกทางความเชื่อ มาจาก ที่บ้าน ครับอืม
คุณยายใช่ เพราะว่าแม่แม่ผมก็จะเป็นอย่างนี้
คือแม่ผมกับผมเนี่ยตอนเด็กเด็กอะแม่ก็จะคุยเรื่องผีให้ผมฟังบ่อย ครับ
ว่าเห็นอะไรที่ไหนบ้างอยู่โรงพยาบาลไปเฝ้าอยู่โรงพยาบาลมาเฝ้าผม
ผมเป็นไข้แม่นอนเตียงคนเฝ้าไข้แต่ตอนกลางคืนโดนเหมือนแบบคนตัวใหญ่ดำ
ยมบาบาหรือเปล่าก็ไม่รู้มาดึงขา แต่ก็งงว่าดึงทำไมในเมื่อเขาก็ไม่ใช่คนป่วยอะไรเงี้ย
ก็ยังแข็งแรงอยู่ตื่นมาก็มาเล่าให้ผมฟังอะไรอย่างนี้ครับ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่คุณแม่เคยแท้งใช่ไหมฮะ
คือสมัยที่พ่อแม่แต่งงานใหม่แล้วแม่มีลูกในท้อง
ก็ไปสาวแล้วว่าเป็นลูกผู้ชายนะครับแต่ทีนี้พ่อขับรถประสบอุบัติเหตุ
บนรถก็จะมีแม่แล้วก็มียายคนที่เป็นร่างทรงนะครับแล้วก็มีคุณยายอีกคนหนึ่ง
คุณยายอีกคนนึงเสียก็เหลือคุณยายร่างทรงกับแม่ผม
แล้วก็พ่อผมที่รอดชีวิตแต่ลูกในท้องของคุณแม่เนี่ย
เสียชีวิตอืมแล้วทีเนี้ยแม่เขาก็เลยคิดว่าอ่า
ทำบุญไปให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกอย่างเขาก็รอลูกชายที่จะมาเกิดใหม่
กลายเป็นผมเขาก็นึกว่าลูกชายคนโตที่แท้งเนี่ย
เกิดมาแล้วกลายเป็นผมแต่มีวันหนึ่งตอนผมโตแล้วนะครับ
แม่ไปเดินที่วังหลังแถวสิริราช ตรงนั้นหมอดูเยอะเนอะหมอดูเยอะ
หมอดูก็เดินมาเดินมาเลยนะครับพุ่งมาเคยทำแท้งหรือเปล่า
แม่แม่ก็บอกไม่เคยทำแท้งถ้าถามว่าเคยทำแท้งไม่เคยทำแท้ง
อืมมีเด็กยังเกาะหลังอยู่นะอืมเด็กยังขี่ขี่คออยู่ครับ
ทีนี้แม่ก็เลยคิดไปสงสัยเพราะแม่คิดว่าลูกคนโตผู้ชายนะ
ที่ตายในท้องมาเกิดเป็นผมแล้วคงได้เกิดแล้ว
แต่เอาเข้าจริงเขาอาจจะยังไม่ได้เกิด และแม่ไม่เคยทำ
แม่ไม่เคยทำบุญไปให้เพราะนึกว่าเขามาเกิดแล้ว
อะไรอย่างนี้ครับก็เป็นสัมผัสที่แม่ก็มีเซนต์สัมผัสได้อะไรอยู่บ้าง
แต่ผมฟังเรื่องของคุณบุ๊กนะมันดีอย่างหนึ่งที่ไอ้เซนส์ตรงเนี้ย
มันหายไปเพราะด้วยหน้าที่การงาน ของคุณบุ๊กอะ ครับ อืม
มันจะต้องไปตามต่างจังหวัดจะต้องไปนอนพักที่นู่นที่นี่อะไรอย่างนี้
ครับ ถ้ายังมีเซนส์อยู่อะ ผมว่าอันนี้ลำบาก อ่าฮะ อาจจะเจอหลายโรงแรม
คือ แล้วก็เพื่อนจะอยู่กับคุณบุ๊กไม่ได้เขาจะกลัว
คือเวลาไปทำงานต่างจังหวัดนะพี่ถึงแม้ผมนอนโรงแรมคนเดียวนะ
ไม่ว่าโรงแรมไหนก็ตามเล็กใหญ่ไกลเก่าใหม่ ครับ
ผมจะรู้สึกไม่ได้กลัวหรือว่าไม่เคยเจอเลยเพราะไม่เคยเจอเลย
ถามว่าเกรงใจเขาไหมเกรงใจเอาของเนี่ยมาวางไว้ข้าง
สมมุติเตียงใหญ่ใช่ไหมฮะผมเอาของกระเป๋าเปิดมาวางไว้เต็มเลย
เพื่อให้เรานอนคนเดียว จะได้ไม่มีคนมานอนด้วย
แต่ถามว่าไปหลายร้อยที่หลายร้อยครั้งไปนอนคนเดียวไม่เคยเจอเลย
บางโรงแรมเนี่ยเก่าจนน่ากลัวแต่ก็ไม่เคยเจอครับ
คนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วไปโรงแรมต่างจังหวัดเคยเจอไหมบอกไม่เคยเจอ
อืม ผมเสริมนิดนึงไอ้เรื่องความเชื่อที่ว่าตอนที่ไปนอนโรงแรมตามต่างจังหวัดใช่ ครับ
สมมุติเราไปนอนคนเดียว แล้วมันมีเตียงคู่ จะมีหลายคนเอากระเป๋าของสัมภาระไปวางไว้อีกเตียงหนึ่ง ครับ อือฮึ
ครับ ใช่ เพื่อให้เตียงมันแน่นถูกไหม มันเคยมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง อะยังไงฮะ
มีคนทำแบบนี้ ไปนอนคนเดียวแล้วไปเจอเตียงคู่เขาก็เอาของไปวางไว้อีกเตียงนึง ครับ อืม
ปรากฏว่าเจอหนักกว่าเดิม เพราะเพราะเหมือนกับว่าเขาเคยนอนอยู่เตียงนั้น ยังไง
แต่เราเอาของไปวางไว้บนเตียงนั้น เขาไม่รู้จะไปนอนที่ไหน ไปขวางเขาไว้ ครับ
เขาก็เลยมานอนเตียงเราแทนข้างๆเรา เออ อันนั้นน่ากลัวกว่า
เรื่องนั้นก็น่ากลัวน่ากลัว เจออย่างนี้เลยคือ ทำยังไงอะ แล้วเราจะ ทำไงดีอะฮะ
เออไอ้เรื่องนี้มันก็เลยยังเป็นสองทางอยู่ว่าตกลงแล้วมัน ช่วยได้หรือมันช่วยไม่ได้ไงครับ
นั่นสิแต่ผมอย่างที่บอกไปคือผม ไม่ได้ลบหลู่นะ
ถามว่าเชื่อไหมครึ่งต่อครึ่งเพราะเราก็หลักการทางวิทยาศาสตร์ก็มี
หลักการความเชื่อก็มีนะฮะดังนั้นเวลาสมมติเราทำใจไว้แล้วว่าเราจะไม่เจอ
หรือมันคงไม่ใช่ผมก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราสัมผัสหรือสิ่งที่เราเจอเนี่ย
มันอาจจะไม่ใช่มันก็เลยกลายเป็นคิดในทางที่มันไม่ใช่อะไรอย่างนี้ครับ
แม้ว่าจะเจออะไรยังไงก็ตามอะไรอย่างนี้นอนไม่หลับตื่นขึ้นมาเห็นเงาอะไรก็
ก็เลยคิดว่าเออมันไม่ใช่ก็เลยสบายใจที่จะอันนี้ฮะ
และอย่างผมจะเป็นคนที่แบบถามว่าคนก็ชอบถามว่าเข้าวัดสวดมนต์อะไรไหม
อืม ครับ ก็เข้าได้ แต่ถามว่าถ้า พูดถึงว่าสิ่งที่จะทำให้เรารอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้
ผมว่าคือความดีอะไรอย่างนี้ผมก็ถือว่าเราทำความดี
เราไม่ได้ไปลบหลู่ใครถูกอะไรประมาณนี้ถูกอืม
ผมก็เชื่ออย่างงั้นนะผมเชื่อว่าคนเราอะถ้าเราคิดดีทำดีอืม
เดี๋ยวสิ่งดีดีเหล่านี้มันจะเป็นเกราะคอยป้องกันเราเอง เออ ครับอืม
อนะครับโหเฮ้ยน่ากลัวนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่มาเล่าแล้วแบบ
แล้วอีกอย่างคือเป็นคนมีเซนส์แต่เซนต์นี้มันหายไปแล้วไง อืม
ตอนที่มีเซนต์ผมว่าน่าจะเป็นช่วงที่พีคสุดแล้ว
เซนต์นานยาวนานครับ ยี่สิบ ปี ได้ครับคุณบุ๊คคืนนี้
สถานีผีดุของเราขอบคุณคุณบุ๊คมากๆเลยนะขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ ผม ครับผม เอาละฮะคุณผู้ชมครับสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้คงจะ
และสัปดาห์หน้าสี่ทุ่มตรงครับเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเราเหมือนเดิมและฝากคุณผู้ชมนิดนึงนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
เรื่องไหนที่น่าสนใจทีมงานของเรานั้นจะติดต่อกลับไปหาคุณผู้ชมและเชิญคุณผู้ชมมาพูดกับเราในสถานีผีดุครับ
ส่วนสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครเรายังคงอยู่ในช่วงสถานการณ์แบบนี้
รับเชิญที่จะมาพูดคุยกับผมก็ยังคงวีดีโอคอลคุยกันแบบนี้นะครับ
คืนนี้เวลาหมดหมดเวลาครับส่งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านสวัสดีทุกคนครับ สถานีผีดุ เรื่องลี้ลับจากคน
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผมแจ็ควัชรพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงอย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญทาง YouTube Channel ไทยรัฐออนไลน์ของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องหลอนๆในค่ำคืนของวันศุกร์แบบนี้ครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญเคยมาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุของเราแล้วหนึ่งครั้งนั่นก็คือคุณพลอยนั่นเองครับสวัสดีครับคุณ พลอย มีโอกาสได้ พบกันอีกครั้งหนึ่งมาฮะมาว่ากันถึงสวัสดีค่ะพี่แจ๊ค สวัสดีค่ะ ประสบการณ์ที่จะคุยกันในค่

ว่าเอาละเดี๋ยวอีกหนึ่งอาทิตย์จะเปิดเรียนเนี่ยหนูต้องเข้าไปก่อนต้องเข้าไปหาหอก่อน๑อาทิตย์ล่วงหน้าไปอยู่เลย๑อาทิตย์ก็เสิร์ชอินเตอร์เน็ตไปเจอที่พักที่หนึ่งค่ะโจทย์ที่เราต้องการคือขอความสงบไม่วุ่นวายมากมายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคได้ที่ที่หนึ่งก็โทรคอนเฟิร์มกันเรียบร้อยก็วัน

เพราะว่าเรารู้สึกว่าไอ้ห้องห้องเนี้ย

เราอยู่ชั้นล่างเป็นห้องที่อยู่ติดกับบันได
เรารู้สึกว่าเสียงมันจะต้องดัง
คนขึ้นลงดังแน่ก็แบบ
อะโอเคอยู่ก็อยู่

เพราะว่าบรรยากาศห้องมันอึดอัดมากอะไรอย่างนี้

คืนแรกขนของเข้ามาเสร็จเรียบร้อย
คืนแรกน้าพลอยมานอนเป็นเพื่อน
เราก็เก็บของนอนกันสักประมาณเที่ยงคืน

พอยกับน้าเนี่ยนอนอยู่ด้วยกันบนเตียง

น้านอนหันหน้าไปทางประตูห้อง

แล้วด้านหน้าเราก็จะเป็นระเบียง
พอตกตอนกลางคืนตีสองก็ยังไม่หลับ
หยิบมือถือมาดูดึกจังไว้สักพักนึง
ได้ยินเสียงรองเท้าส้นสูงค่ะ
ตึกเดินเหมือนนางแบบเลยพี่แจ๊คอืมสับขาแบบตึกตึกตึก
ได้ยินเสียงไกลไกลคืออาคารนี้มันจะมีปีกซ้ายปีกขวา
พลอยอยู่ตรงกลางครับได้ยินเสียงไกลไกลมาแล้ว
เดินเดินเดินเดินเดิน แล้วเขาก็มาหยุดหน้าห้องเรา
สักพักนึงแล้วเขาก็เดินไปปีกขวา
พลอยก็คิดว่าเขาคงลังเลว่าจะขึ้นบันไดไปชั้นสอง
ดีไหมเพื่อนอาจจะงงห้องว่าแบบเพื่อนอยู่ชั้นไหนกันแน่วะอะไรอย่างเงี้ย
นึกในใจเที่ยวดึกเหมือนกันเนอะเด็กกรุงเทพเที่ยวดึกเหมือนกันเนอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็นอนสักพักนึงเขาเดินไปจนสุดริม
แล้วเขาก็เดินกลับมาอีกพี่แจ๊คตึกตึกตึกตึกแล้วก็มาหยุดหน้าห้องเรา
แล้วเขาก็เดินไปปีกขวาแล้วก็เดินวนอยู่อย่างนี้ค่ะ
กซ้ายปีกขวาปีกซ้ายปีกขวา
แต่ทุกครั้งคือจะต้องมาหยุดหน้าห้องเรา
เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันนานมากมันนานมากแล้วจะสะกิดน้า
แต่เราก็แบบก็กลัวว่าเขาจะหลับอยู่
เพราะว่าเรานอนหันหลังให้กันแล้วก็แบบไม่ได้คุยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
เป็นอย่างนี้อยู่สักประมาณชั่วโมงนึง
เราก็อะเผลอหลับไปจนตอนเช้าก็มาคุยกับน้า
บอกว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงไหม
ทำไมแบบเสียงรองเท้าส้นสูงเขาต้องมาหยุดหน้าห้องเราอะไรอย่างนี้
บอกว่าได้ยินได้ยินชัดเลย
พอยได้ยินยังไงก็เล่าให้เขาฟังเขาบอกว่า
ตอนที่หยุดเนี่ยเขาเห็นเป็นผู้หญิง
เดินเข้ามาในห้องแล้วก็ทะลุออกระเบียงไป

ใช่ค่ะแล้วคือเขาก็เดินใหม่
แล้วเขามาหยุดหน้าห้องแล้วเขาก็ทะลุออกระเบียงไป
วนทำหลูบวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะจนเราแบบ
เอาแล้วน้ามานอนเป็นเพื่อนคืนเดียวคืนต่อไปทำไงวะอะไรอย่างเงี้ยก็
วันต่อมาก็คือน้าก็กลับแล้วเราก็อยู่
ก็อยู่ไปเรื่อยก็จะเจอเรื่องแปลกจากที่หอพักนี้ค่ะ
หลักก็คือเราจะเจอเงาทีนี้เริ่มเจอเองแล้ว
ตอนกลางคืนเราจะเจอเงาของคนที่เดินทะลุประตูห้องเรา
เดินเข้ามาในห้องเราแล้วก็ทะลุออกระเบียง
เป็นแบบนี้บ่อยมากพี่แจ๊คเป็นเหมือนเป็นเหมือนทางของเขาอะ
ที่เขาเดินไปเดินมาตึ๊กตึ๊กตึ๊กออกระเบียงซึ่งหลังคอนโดของพลอยอะเป็นป่า ครับ
เป็นพื้นที่ป่าไปแล้วอย่างนี้ค่ะก็จะเจอเรื่องเรื่องเดินผ่านห้องเนี่ยบ่อยแล้ว
จะมีเรื่องของของล่วง ของในห้องอยู่อยู่ของล่วงอย่างเช่น

เราก็เห็นว่ามันวางอยู่อย่างนี้นะพี่แจ๊คแต่มันล่วงตุ๊บ

ใช่ค่ะแก้วน้ำวางอยู่มีน้ำนะล่วงครับ
ที่ที่มันอยู่นิ่งของมันอะมันล่วงแล้วก็แบบ
ทีแรกคิดว่าเป็นหนูครับหลังหลังก็เอ๊ะเริ่มไม่ใช่แล้ว
แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้อันตรายกับเราอะไรอย่างนี้ค่ะก็ยังเฉยอยู่

พอยจะฝันว่าพลอยโดนฆ่าตายบ่อยมาก
อันนี้บ่อยจริงฝันว่าจะมีคนเดินมาจากระเบียงค่ะ
ที่เดิมอีกแล้วเหมือนนอกระเบียงเป็นอะไรไปไม่รู้อะ
แต่นอกระเบียงจะต้องมีความอะไรสักอย่าง
ที่จะมีคนเดินเข้าออกเข้าออกมาทะลุห้องเรา
แล้วเขาในฝันพลอยจะชอบมีคนเดินมาจากระเบียง
แล้วก็มาจิกหัวเราไปที่ป่านู้นแล้วก็ยิง

คือฝันบ่อยจนถึงขั้นในฝันบอกกับตัวเองว่า
ตายอีกแล้วเหรอครับอะไรอย่างเงี้ยแบบต้องตายอีกแล้วเหรอ
เออก็ตายไปเถอะเดี๋ยวก็ตื่นอะไรอย่างนี้
จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เรารู้สึกว่า
การตายมันเปลี่ยนไปแล้วเราไม่ค่อยโอเคแล้วคือ
เรานอนอยู่แล้วก็ฝัน พลอยอะฝันว่าพลอยอะตื่นขึ้นมากลางดึก

แล้วเราก็มานั่งหน้ากระจกโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็นั่งหวีผม
แล้วในระหว่างที่หวีผมคือห้องพลอยมันจะเปิดไฟสลัว
ดวงเล็กอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วมันก็จะเห็นแบบสลัวหน่อย
ก็เห็นว่าเรานั่งหวีผมแล้วเราก็มองไปที่รีเฟคกระจกที่มันสะท้อนไปข้างหลัง
มันจะมีตู้เย็นที่สูงประมาณเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วบนตู้เย็นมันไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้คือในความเป็นจริงนะคะแต่ว่าในความฝันอะพลอยเห็นว่า มันมีอะไรสักอย่างกลมกลมอะอยู่บนตู้เย็นอะ
แล้วพอตาเราโฟกัสได้เรื่อยเราเห็นคอเราอะพี่แจ๊ค
หัวเราเหรอ วาง อยู่บนหลัง ตู้เย็นน่ะนะใช่ ใช่ค่ะก็คือ
ใช่คือบนหลังตู้เย็นอะมีหัวเราอยู่ แล้วในฝันพลอยก็คือแบบ ทิ้งหวีทิ้งของทุกอย่าง เอ้ย
แล้วลงไปกรี๊ดอยู่ข้างเตียงฟุบที่พื้นแล้วกรี๊ดกรี๊ดอยู่ข้างเตียง
จนกระทั่งตื่นเพราะว่ามีโทรศัพท์แม่พลอยโทรมาแม่พลอย
ตอนนั้นตีห้ามั้งพี่แจ๊ค แม่พลอยก็ไม่เคยโทรมาเวลานี้เลย
แม่เอกใจแม่บอกว่ารู้สึกยังไงก็ไม่รู้ รู้สึกอยากโทรหาตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็โทรมาแล้วก็คือเราก็ตื่นจากฝัน
แล้วสภาพที่เราตื่นคือเราก็ลงมาฟุบกับข้างเตียงอย่างนี้พี่แจ๊ค
แล้วก็กรี๊ดกรี๊ดน้ำหูน้ำตาไหลแล้วเราก็แบบ
เราก็ไม่ใช่คนนอนดิ้นเนอะทำไมเราลงมาอยู่แบบอย่างเงี้ยข้างเตียงได้

คือตลอดระยะเวลาเป็นเป็นช่วงเวลาที่เรา อยากย้ายห้องมากพี่แจ๊ค
คืออยากย้ายไปอยู่ตึกอื่นภายในหอนี้ก็ได้
แต่ขอย้ายไปอยู่ตึกอื่นเถอะที่มันไม่ใช่ห้องนี้อะไรอย่างเงี้ย อืม
แต่ด้วยความที่ในสัญญาเขาบอกว่าให้อยู่หกเดือน
คือห้ามย้ายต้องอยู่ที่นี่หกเดือนแล้วเราก็แบบไม่อยากมีปัญหา
ไม่อยากทำให้ที่บ้านเดือดร้อนอะไรเงี้ยก็อยู่
แต่ก็จะบอกกับที่บ้านตลอดว่าแบบพลอยนอนไม่ค่อยหลับเลย
ชอบฝันประหลาดจนล่าสุดที่แบบฝันเห็นหัวตัวเองอยู่บนตู้เย็นอะไรเงี้ย
พ่อได้ยินพ่อก็เริ่มรู้สึกไม่โอเค
เขาก็เลยแบบ เอาเซ็ต เซ็ตพระพุทธรูปอะค่ะ ครับครับ

มันก็ดีอยู่ขึ้นได้สักสักแป๊บเดียวสั้นนะคะ
สักอาทิตย์หนึ่งที่เรารู้สึกว่าโอเคเราสบายใจ
แต่เพื่อนรอบตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยคนที่เจอเราก็จะบอกเหมือนกันว่า
เราดูโทรมเราดูเป็นคนที่นอนไม่เต็มอิ่มอะไรอย่างนี้
ก็อยากย้ายอยู่ตลอดเวลาไปถามนิติอยู่ตลอดเวลาว่าแบบ
เนี่ยเดี๋ยวมันจะหมดสัญญาเดือนนี้มีห้องไหนว่างอีกไหม
ตึกไหนว่างอีกไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
จนกระทั่งช่วงหลังหลังอะห้องที่อยู่ข้างข้างพลอยอะ
เหมือนเขาเอาคุณยายมาอยู่ด้วยอะค่ะพี่แจ๊ค
คือเรื่องแปลกมันก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยนะ
แต่มันก็จะเพิ่มความแบบอยากย้ายอยากย้ายอยากย้าย
ด้วยความที่แบบพลอยรู้สึกว่าข้างห้องเขาเอาคุณยายมาอยู่ด้วย
แล้วเขาทะเลาะกับคุณยายหรืออะไรก็ไม่รู้อะ
แต่หลังเที่ยงคืนนะพลอยจะได้ยินเสียงคุณยายเขาร้องไห้ตลอด
ทุกคืนเป็นทุกคืนเลยจนเรารู้สึกแบบทำไมเขาไม่น่ารัก
ทำไมเขาแบบทะเลาะกับยายเหรอทำไมปล่อยให้คนแก่เขาร้องไห้แบบดึกดึกดื่นดื่นอะไรอย่างนี้อะไรเงี้ย
ก็ตัดสินใจแล้วโอเคช่วงนั้นเป็นช่วงสอบพอดีค่ะ
เราก็กะว่าเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้สอบวันสุดท้ายแล้วเราไปคุยกับนิติมาแล้ว
ว่าพรุ่งนี้สอบวันสุดท้ายเช้ารุ่งขึ้นจะขอย้ายเลยไปดูห้องอะไรมาเรียบร้อยแล้ว
คืนวันที่สอบวันสุดท้ายพลอยก็นั่งพิงพิงเตียงอะค่ะ แล้วก็นั่งอ่านหนังสือ
สักพักนึง เราเปิดวิทยุเบาๆไปด้วยแล้วก็นั่งอ่านหนังสือสอบ
แป๊บนึงได้ยินเสียงคุณยายร้องไห้อีกแล้ว
ทีนี้ร้องแบบร้องโฮกร้องหนักจนเราแบบอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ย
ปิดวิทยุแล้วก็ฟังนั่งฟังเสียงอยู่แป๊บนึง
ก็รู้สึกแบบเหมือนคนฟิลขาดอะพี่แจ๊ค
ไม่ไหวแล้วเว้ยอย่างเงี้ยหยิบ
มือถือเอ้ยหยิบโทรศัพท์ของหอ
มันสามารถกดเลขสี่ตัวแล้วโทรภายในในหอเดียวกันได้เลยค่ะ
กดไปที่เบอร์ห้องข้างกดปุ๊บโทร
ระหว่างที่มันเป็นแบบรอเขารับสายอะ ครับ
พลอยก็ฉุกคิดนิดนึงว่า

แต่ใจอยากจะโทรไปบอกเฮ้ยเบาหน่อย
ทำไมต้องว่าด่าคุณยายแรงขนาดนั้น

เราอยู่ข้างห้องเราแบบได้ยินทุกคืนเราก็ไม่ไหวอะไรอย่างนี้

ระหว่างที่รอสาย มันมีความคิด
อันหนึ่งที่เข้ามาในหัวพลอยคือ
ทำไมเราได้ยินแต่เสียงยายอืมแต่ทำไมเรา
ไม่เคยได้ยินเสียงคนในห้องเลย อืม ก็เลยรีบวาง รีบวางสายไปดีว่าเขาไม่รับสายนะพี่แจ๊ค
ก็เลยแบบเออว่ะทำไมวะ
สักพักหนึ่งยายร้องอีกแล้วพี่แจ๊ค ระหว่างไอ้ตอนที่พลอยโทรอะ ครับ

เสียงร้องที่ตอนนั้นที่ได้ยิน
เลเวลของคุณยายร้องประมาณไหน

ร้องแบบเหมือนเขาเสียใจมาก

ฟิลเหมือนเสียใจเสียใจแบบโอ้แบบแย่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราถึงรู้สึกว่าเราฟิลขาดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าระหว่างโทรไปคุณยายก็เงียบ
แล้วก็เสียงโทรศัพท์ข้างห้องก็ดังเราก็ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลยวางแล้วก็มานั่งนึกว่าแบบเอ๊ะ
แต่เราไม่เคยเห็นคนข้างห้องเลยนะ ไม่เคยได้ยินเสียงคนข้างห้องเลย
เดียวค่ะเสียงคุณยายร้องมาใหม่
ทีนี้เราเริ่มเอกใจแล้วว่าหรือเขาไม่ใช่หรือเขาไม่ใช่คน
ก็เลยมองหิ้งพระที่พ่อเอามาให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เริ่มท่องนโมท่องอะไรอย่างเงี้ย
คุณยายหยุดค่ะแต่พอคุณยายหยุดปุ๊บ
กระเป๋าถือของผู้หญิงที่ถือไปแบบไปเที่ยวไปโรงเรียนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วางอยู่บนโต๊ะรีดผ้า หูกระเป๋าอะ
มันตกลงมาข้างใช่ป่ะคะ
แต่อยู่หูกระเป๋ามันเด้งขึ้นไปอย่างเงี้แล้วก็
เหวี่ยง เหมือนมีคนจับแล้วเหวี่ยงออก
ใช่ใช่พี่แจ๊คกระเป๋าพลอยหนักด้วยนะเป็นคนแบบบ้าสมบัติอะ
คือมันหนักมากแล้วอยู่อยู่กระเป๋ามันถูกเหวี่ยงฟึ้ม ครับ
ไปกลางห้องครับก็เลยแบบไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ย
ก็คือยกหนังสือยกของทุกอย่างไปห้องเพื่อนเลย อืม
รุ่งขึ้นก็คือสอบเสร็จ คุยกับนิติเสร็จเรียบร้อย
โทรหาพี่หาน้องว่าแบบพรุ่งนี้จะย้ายห้อง ครับ
แจ๊คเชื่อไหมว่าคืนนั้นพลอยไม่เจออะไร
แต่ตื่นเช้ามาเก็บของอะไรเรียบร้อย
พลอยเปิดประตูเอารถเข็นอะไรมาเรียบร้อยขนของ
พลอยเห็นห้องข้างข้างพลอยอะอืม
ที่มีคุณยายร้องไห้อะค่ะเขาแง้มประตูอยู่อืม
แล้วก็มีเหมือนแบบแม่บ้านแง้มประตูทุกห้องเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แล้วในห้องนั้นไม่มีอะไรเลยพี่แจ๊คเออ
ในห้องนั้นไม่มีอะไรเลยพลอยก็เลยถามเขาว่า
ย้ายเขาเขาย้ายไปเขาย้ายไปแล้วเหรอคะ
บอกย้ายไปแล้วย้ายไปนานแล้วไม่มีใครอยู่นานแล้ว
คือเข้ามาทำความสะอาดเพื่อที่จะแบบมันปิดเทอมเดี๋ยวก็ต้องเตรียมรับ
คนล็อตใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะพลอยมั่นใจว่า
ไม่มีใครย้ายห้องเร็วเท่าพลอยแล้ว
เท่ากับว่าห้องข้าง เราที่ เราได้ยินเสียงมาตลอดเวลา แต่ห้องนั้น ไม่มีใครเลย
ห้องว่าง ใช่ค่ะไม่มี ห้องว่างค่ะแล้วพีคกว่านั้นคือ
ด้วยความที่พลอยอยู่ตึกตรงกลางอยู่ห้องตรงกลางใช่ป่ะคะ
เรามองไปฝั่งปีกปีกขวาของตึกครับ
มีอีกห้องนึงกำลังย้ายอยู่เหมือนกันครับ
พอยก็เลยคุยกับเขา เขาก็บอกว่าเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน
อืม เขาบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้เขาอยู่แล้วเขาแบบ
เขาเจออะไรแปลกแปลกเขาก็อยู่ไม่ได้ อืม
จับใจความได้ว่าทั้งชั้นอะพี่แจ๊คทั้งชั้นล่างทั้งหมดอะ
ไม่มีใครเลยมีแค่ห้องพลอยกับห้องปีกขวาที่กำลังจะย้ายออกวันเดียวกัน
เฮ้ย เดี๋ยวนั้นได้คุยดีเทลรายละเอียดกับเขาไหมว่า
ไอ้ที่บอกว่าเจออะไรแปลกอะได้คุยลึกกันไหมครับว่าเขาเจออะไร
เหมือนเขาไม่อยากเล่าพี่แจ๊คแต่เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงแปลก
ครับเขาได้ยินเสียงแปลกแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาเจออะไรอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วคือเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องลี้ลับ
ที่ไม่ใช่แบบการทะเลาะอะไรกับคนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ก็เลย
ก็เลยย้าย ผลสุดท้ายคือย้ายออกมาแล้วรู้ประวัติความเป็นมาของหอพักที่นั่นไหมฮะ
พอยรู้อย่างหนึ่งว่าการสวดมนต์ของพลอยไม่มีความหมาย ช่วยไม่ได้
เพราะว่าพื้นที่พื้นที่ตรงนั้นไม่ใช่พื้นที่ของพุทธอะค่ะ อ๋อเป็นของอีกศาสนาหนึ่ง
ใช่ค่ะการแก้ปัญหาด้วยการแบบ ไหว้พระไหว้พระเอาพระมาเอาพระมาไหว้ไหว้ไหว้อะไรอย่างเงี้ยก็
ช่วยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่รู้ว่าปัญหาทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากพื้นที่หรือ อดีตของห้อง
แต่ละห้องที่เคยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ่าอันนี้ไม่ทราบค่ะ
แต่ว่าทราบอยู่อย่างหนึ่งคือหอพักย่านนั้นอะพี่แจ๊คขึ้นชื่อทุกหอเลยค่ะ โอ้โห
เลยคิดว่าน่าจะเป็นว่าด้วยพื้นที่ ลักษณะเนี่ยที่คุณพลอยเล่าผมว่ามันเหมือนกับทางผีผ่านนะ อืม
ย้อนเหตุการณ์กลับไปในคืนที่คุณน้ามานอนเป็นเพื่อน ที่บอกว่าคุณน้าเห็นเป็นผู้หญิง ค่ะ
คุณน้าบอกไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้ลักษณะเป็นยังไง เขาเหมือนนักศึกษาค่ะพี่แจ๊ค
คือคือไม่ได้แต่งตัวเหมือนนักศึกษานะคะแต่คือด้วยช่วงวัยเหมือนนักศึกษา
ผมยาวแต่งตัวเหมือนไปเที่ยว เดินเข้ามาแล้วก็ทะลุออกไปข้างหลังเดินเข้ามาแล้วก็ทะลุออกไปข้างหลัง
ใช่ค่ะแล้วก็ไปเริ่มต้นเดินเดินใหม่ โอ้โห
เท่ากับว่าคุณพลอยอยู่ที่หอนั้นเนี่ยกี่เดือน
พลอยเดาว่าก็คือหนึ่งสองเทอมอะพี่แจ็คหนึ่งปี เต็มเต็มน่าจะได้
นะ ใช่พี่แจ๊คคือพลอยอยากอยากย้ายอยากย้ายอยากย้ายมาก
แต่ว่าก็อยากจะให้อยู่จนครบสัญญาซึ่งพลอยจำไม่ได้แล้วว่าสัญญาตอนนั้นมันแบบ
หกเดือนหรือหนึ่งปีแต่มันเป็นช่วงรอยต่อที่แบบต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออโอ้โหนั่นคือ จำใจอยู่ครั้งแรกตอนที่เรียนมหาวิทยาลัย
ช่วงเรียนใช่ค่ะ
หลังจากนั้นเหตุการณ์ชีวิตก็เป็นไปตามปกติไม่คิดว่าจะกลับมาเจอเรื่องนี้อีก
ใช่ค่ะก็คือต่อจากหอพักอันนั้นเลยค่ะ อืม
พอออกจากหอพักก็คือได้ย้ายห้องอะไรจนเรียนจบเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ
พอเริ่มทำงานพลอยมาเช่าคอนโดแหละ
เอาให้มันอยู่ติดกับที่ทำงานเพราะว่าเราเป็นคนแบบขี้เกียจเดินทางเนอะ
ก็อยากอยู่ใกล้ๆอะไรเงี้ยค่ะก็ไปเจอคอนโดอยู่คอนโดนึง
เก่ามากแล้วพี่แจ๊คแต่ว่าค่าเช่าเขาโอเคดี
แล้วก็อยู่ใกล้ที่ทำงานเราก็เลยไปเช่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
คอนโดนี้ แปลนห้องเป็นเป็นคอนโดที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันพี่แจ๊ค
ห้องของเขาที่พลอยไปเช่าอยู่เนี่ยมันจะเป็นห้องห้องหนึ่งห้องนอน
คือเปิดประตูไปปุ๊บห้องน้ำจะอยู่แบบขวามือ
ตรงกลางคือห้องนั่งเล่นแล้วก็ขวามือเนี่ยถัดไปลึกเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นห้องนอน
ที่นี่โอเคทุกอย่างเลยค่ะแต่ที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือห้องนอน
ห้องนอนของเขาเนี่ยจะมีตู้เสื้อผ้า ที่ใหญ่ขนาดหนึ่งผนังห้องอยู่ในห้องนอน

ผนังค่ะคือเปิดประตูห้องมือขวาเปิดประตูห้องผลักไปปุ๊บเห็นปลายเตียงแล้ว
แล้วทางด้านซ้ายมือเนี่ยคือเป็นตู้เสื้อผ้าแนบติดไปกับผนังเป็นบิวอินเลยค่ะ
ซึ่งตู้เสื้อผ้านี้มันเป็นตู้เสื้อผ้าเก่า คือเป็นไม้เก่า แต่ว่าเขาตีเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตีร่องเพื่อให้ใส่บานประตูกระจกอันใหม่
แล้วเป็นกระจกกระจกเงานะพี่แจ๊คทั้งบานไล่ยาว
นั่นเท่ากับว่าตู้เสื้อผ้านี้มันวางขนานอยู่กับเตียงอะพี่แจ๊ค

ทีแรกพลอยเห็นพลอยก็มันประหลาดเนอะเวลานอนเราก็เหมือนนอนเห็นตัวเอง
ลุกขึ้นนั่งก็เหมือนแบบเห็นตัวเองอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ครับ
มันเริ่มแปลกตรงที่พอเราเข้าไปอยู่
พอยไม่รู้ว่าเราเราคิดไปเองหรือเปล่า
หรือเรามันเกิดขึ้นจริงคือ
พอยเจอบ่อยมากกับการที่เวลาพลอยตื่นแล้วพลอยเห็นหน้าพลอยเป็นคนอื่น
หมายถึงว่าพอเราลุกขึ้นมาแล้วเรามองไปที่กระจก
หรือพลิกตัวนอนแล้วบิดตัวคือหน้าเราเป็นคนอื่นนะคะพี่แจ๊ค
หรือบางทีคือมีคนอื่นมาซ้อนข้างหลังเรา

เหมือนเวลาเราเพิ่งตื่นเราก็ไม่ได้ยิ้มใช่ไหมพี่แจ๊ค
หันไปปุ๊บ ใครก็ไม่รู้อะแต่ไม่ใช่เราแล้วอะตรงเนี้ยตรงหน้าเราอะ ครับ
แต่เขายิ้มให้เราทุกครั้งเลยอะ
เราก็แบบไม่ค่อยสบายใจ
แล้วก็ไปค้นหาข้อมูลเรื่องแบบทำยังไงถึงจะปิดกระจกอันนี้ดีอะไรอย่างเงี้ย

ก็เจอเจอเรื่องนี้กับเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องค่ะพี่แจ๊ค
จะมีเรื่องของเสียงที่เข้ามาคุยกับเราก็มี
พลอยเคยครั้งหนึ่งคือเขาจะมาเตือนว่าแบบเรากำลังหลับอยู่
แล้วเขาก็มาตะคอกในหูว่าแบบ
วันนี้ขอโทษนะคะสามวันนี้มึงอย่านั่งรถนะ
ถ้ามึงนั่งรถนะมึงตายหา
ถ้ามึงนั่งรถมึงจะตายโหง
พลอยก็สะดุ้งตื่นเลยแล้วแบบประโยคนั้นมันชัดมากแล้วก็
อะไรวะมาเตือนเหรอหรืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือวันที่หนึ่งวันที่สองก็คือไม่ไปไหนเลยไม่ใช้รถเลย
ก็คือไปเดินไปทำงานแล้วก็กลับ
ลองเชื่อดูค่ะ เพราะมันเป็นประโยค
ก็จะบอกว่าไร้สาระอืมจะพ้นวันที่สามแล้วพี่แจ๊คครับ
นัดกันไปกินข้าว ก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าไปเราจะเอารถไปจริงจริงเหรอ
ก็ก็ลองก็ได้แต่ขอไปกินใกล้ใกล้อืม
ขับรถไปที่ร้านที่จะกินข้าวอะพี่แจ๊ค ไม่เกินสองกิโลค่ะ
มีรถมาปาดหน้า อืม รถชน อืม กับรถยนต์เราใช่ครับ
สามสี่ครั้งในระยะแบบแค่สองกิโล หมายถึงว่าเดินชนสามสี่ครั้งเลยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีมีมอเตอร์ไซค์ที่ขับมาฉลับ
แล้วก็ล้มล้มหน้ารถเราแล้วเราดีว่าเราเบรกทัน
แต่เขาคือล้มไปแล้วแล้วเหมือนเขาไปฉลับกับพื้นแล้วมันลื่นมั้งค่ะ
ครับ เราก็เลยแบบไม่เอาแล้ว ก็พยายามแบบโอเคเขาน่าจะมาเตือน
เขาก็ยังไม่ได้ทำร้ายเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ขออย่างเดียว
ถ้าอยู่ที่ห้องเนี้ยขออย่างเดียวคือห้ามกินเลือดอืม
แจ๊คงงไหมคือเขาดีเขาดีกับเรา เขามาคุยกับเราอย่างเงี้ย
บอกว่าถ้าจะอยู่ที่นี่ห้ามกินเลือด จะเราจะโดนตะคอก
แบบตะคอกแล้วดูไม่ดีอะมีแค่เรื่องเลือดอย่างเดียวค่ะอืม
คือถ้าเป็นอย่างอื่นเขาจะคอยมาบอกเหมือนมาเตือนมาเตือน
หรือบางวันคือแบบเห็นเราอยู่คนเดียวอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมาเคาะประตูแล้วเรียกชื่อแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเขาก็
ก็ยังโอเคนะคือแบบไม่ได้มาน่ากลัวมากหรือเวลาเราเห็นเงาเขาคือ
เขาก็จะยิ้มให้เราทุกครั้งอะไรอย่างเงี้พี่แจ๊คก็เลยคิดว่าเขาไม่ได้น่ากลัว
สำหรับผมมันไม่โอเคว่ะ มันไม่โอเคว่ะ
จะมีแค่เรื่องกินเลือดค่ะที่โดนตะคอกแล้วแบบพูดหยาบใส่
คือ เราชอบกินแกงเขียวหวาน ที่มันแบบใส่เลือดแกงไก่ที่มันใส่เลือดใช่ไหมพี่แจ๊ค
แล้วก็คือครั้งแรกที่รู้ว่าห้ามกินก็คือเราก็กินตามปกติ
สักพักมีเสียง เหมือนอยู่แถวแถวเนี้ยค่ะครับมีเสียงบอกว่าอยากกินเลือด
พลอยก็แบบอะไรวะอะไรวะหูฝาดไม่มีอะไรหรอก
ก็กินต่อ บอกว่าอย่ากินเลือด ชัด เออ ชัด ชัดค่ะ
แล้วพลอยก็แล้วพลอยปิดทีวีอยู่ด้วยตอนนั้นนะพี่แจ๊ค
แล้วพัดก็แบบขอพิสูจน์อีกครั้งหนึ่งก็ตักเลือดชิ้นเล็กเล็ก
อืม แล้วก็กินเข้าไป แล้วก็เป็นเสียงทีเนี้ยตะคอกเลยว่า ครับ
กูบอกว่ามึงอยากกินเลือด อืม ก็เลยแบบวาง ใช่
คือเขาขอแค่อย่างเดียวนอกนั้นคือเขาไม่อะไร เลยก็เลย อืม อืม
ก็เลยแบบโอเคถ้าเราถ้าเราถ้าเราไม่กิน เขาก็ยังไม่มาทำอะไรเรา
ก็ถือว่าคอยมาเตือนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังโอเคแต่คนที่เจอเขาในสภาพที่ไม่ดี
จะมีคนเดียวคือแฟนพลอย อืม มีอยู่วันหนึ่งเราคุยกันว่า เลิกงานแล้ว
ถ้าใครเลิกงานก่อนเดี๋ยวไว้ไปกินข้าวกันนะก็เดี๋ยวมารอมารอที่คอนโดก็ได้
แล้วเดี๋ยวถ้าพลอยเลิกงานก็เดี๋ยวจะตามมาแล้วเดี๋ยวไปหาข้าวกินกัน
วันนั้นพอพลอยเลิกงานเสร็จเขาส่งมาบอกแล้วแหละว่าเขาเลิกแล้ว
เดี๋ยวไปเจอกันที่คอนโดก่อนละกันเดี๋ยวไปรอ ปรากฏว่าพลอยเลิกงาน ครับ
พอไปถึงที่คอนโดอะพี่แจ๊คเปิดประตูเข้าไป
ไฟในห้องอะเปิดอืมไฟตรงกลางอะค่ะเปิดครับ
แฟนพลอยไม่อยู่ พลอยก็เอ้าไปไหนอะรอไม่ใช่เหรออะไรเงี้ย
ก็เลยโทรหาเขาเขาก็เลยบอกว่าลงมาลงมาลงมาลงมาลงมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยลงมาก่อนลงมาก่อนพลอยก็เลยลงไป
แล้วก็เห็นเขานั่งรออยู่ใต้คอนโดอะค่ะครับพลอยก็บอกเอ้ย
ทำไมไม่ขึ้นไปรอข้างบนเปิดแอร์เย็นเย็นอะไรอย่างเงี้ย
ว่าไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้เขาเจอเรื่องแปลกมาอยู่
อันนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าตอนที่เขาเข้าไปรอ
เขาก็เปิดไฟห้องตรงกลางเสร็จปุ๊บเขาก็แบบอยากเอ็นตัวอย่างนี้พี่แจ๊คครับ
เขาก็เลยเปิดประตูห้องนอนเข้าไป พอเปิดประตูห้องนอนเข้าไป
พอสิ้นเสียงประตูที่มันแอดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะอืม
มันมีเสียงอื๊ด ของบานกระจกบานใหญ่ที่มันถูกเลื่อนเปิด
คือเขาเปิดประตู คือมันพอเปิดประตูเสร็จปุ๊บเสียงมันควรจะหยุด
แต่มันมีเสียงอีกอันหนึ่งที่มันถูกเปิดอยู่คือกระจก
แล้วเขาก็เห็นว่าพอเขาเหลือบตามองไปอย่างนี้ค่ะ
เขาเห็นหัวคนอะค่อยโผล่มาดูเขาอย่างนี้
จากในตู้เหรอจากในตู้ค่ะโผล่มาจากในตู้
แล้วคือแบบเอียงแล้วเป็นแบบผมยาวเอียงแล้วมองเขาอย่างนี้

เขาก็เลยทิ้งทุกอย่างแล้วก็ลงไปนั่งข้างล่าง

ก็คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของที่เจ้าของทางที่เขาแบบ
ไม่ค่อยชอบคนแปลกหน้าหรืออะไรอย่างนี้

พอยังว่า พอยังว่า
คนนี้เขาก็ยังแบบดูแลห้อง

ที่เขาไม่ค่อยดูแลเราแล้วหลอกเรา

มีอยู่ครั้งหนึ่งก็เลิกงานเหมือนกัน

เขาจะมีสำนักงานของนิติอยู่
ซึ่งสำนักงานนิติเนี่ยจะอยู่ตรงกันข้ามลิฟต์
ซึ่งตอนเรากลับไปเนี่ยมันประมาณสองทุ่มแล้ว
ติเขากลับแล้วเขาก็ปิดไฟห้องนิติ

เราก็ บิดตัวหันหลังไปแล้วก็กำลังจะกดลิฟต์
ในระหว่างที่รอลิฟต์อะพี่แจ๊ค
คำว่ามวลพลังงานอะ
หนูรับรู้ได้ถึงมวลพลังงานบางอย่างที่เรารู้สึกว่า
ไม่ปกติแล้วไม่ปกติไม่ปกติ
พอลิฟต์เปิดอะค่ะหนูก็เข้าไป
แล้วหนูก็เข้าไปยืนอยู่ในลิฟต์แล้วก็กดชั้นของตัวเอง
ระหว่างที่กดชั้นหนูก็มอง
มองแบบเหมือนตามองตรงไปอย่างนี้ค่ะ

ด้วยความที่ของเขามันปิดไฟมันเลยรีเฟคแสงสว่างจากในลิฟต์อะ
ให้เราเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งยืนซ้อนเราอยู่

ตัวใหญ่แบบสูงกว่าเยอะเลยค่ะ
แล้วเขาก็ยืนซ้อน แล้วลิฟต์มันก็กำลังจะปิด ครับ
หนูก็เลยแบบคือมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก็ปล่อยลิฟต์ปิดไปแล้วเราก็ไปยืนชิดผนังฝั่งหนึ่ง
เพื่อให้รู้ว่าแบบมาอยู่ข้างหลังเราไม่ได้อะไรอย่างนี้
ก็ความรู้สึกยังรู้สึกแบบไม่ปกติตลอดระยะเวลาจนมันขึ้นไปถึงชั้นที่เราอยู่
พอลิฟต์เปิดปุ๊บพลอยก็รีบแบบควักกุญแจทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย
โดมันมืดมากค่ะทางเดินทุกอย่างมันมืดมาก
แสงมันมืดสุดสุดแสงไฟที่มีอยู่ที่เดียวตอนนั้นคือแสงไฟจากลิฟต์
แล้วแสงมันค่อยแบบกำลังจะปิดกำลังจะปิด
ไขยังไงก็ไขไม่ออก จนพลอยหันไปอะ พลอยเห็นผู้ชายคนนั้นน่ะพี่แจ๊ค ขับ อ่า ครับ
เขารีบวิ่งออกมาจากลิฟต์ อุ้ย เฮ้ย คือลิฟต์มันจะปิดจะปิดคือใจนึงอะเราก็อยากให้ให้มีแสงลิฟต์ให้มันสว่าง
แต่อีกใจหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเขาอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาก็วิ่งฟุ๊บ วิ่งแบบเหมือนจะวิ่งมาหาเราด้วยความเร็วที่สูงมาก ครับ
หนูรู้ตัวอีกทีคือ มืออะพี่แจ๊คกำลูกบิด มือก็ไขกุญแจอย่างนี้แต่ตัวเนี่ยลงไปนั่งกองกับพื้นแล้วอะ
ก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถึงในห้องเราจะจะก็น่ากลัวอยู่แต่ก็น่าจะปลอดภัยกว่าข้างนอกค่ะ
แต่ตอนที่เขาวิ่งมาเขาไม่ได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม
ไม่มีค่ะคือเขาจะถึงตัวแล้วเขาหายไป
โอ้ย คอนโดอะไรวะเนี่ย ยังอยู่ต่ออีกนานไหมอะ
อยู่ได้สัก หนูว่ามีสองปีค่ะ
เดี๋ยวนะคุณพลอยอยู่กับสิ่งที่มองไม่เห็นน่ะในห้อง สองปี

พี่มีทำบุญให้ค่ะ

เพราะว่าเขาก็มีมาบอกเหมือนกันว่าเขาอยากกินอะไร

ทีนี้เนี่ยคำถามคำถามเดิม
รู้ประวัติความเป็นมาของห้องไหม?

ไม่ได้เช็คไม่ได้สืบสาวเราเรื่องอะไรเลย

เคยถามแม่บ้านค่ะแต่เขาก็ไม่รู้เหมือนกัน

เปลี่ยนไปแบบเป็นชุดชุดชุดอะไรอย่างนี้ค่ะ

คือเรื่องหนึ่งที่เราฟังมานะ
ไอ้การที่เราจะไปอยู่ในห้องกับสิ่งพวกนี้

เขามาคอยช่วยเราเขามาคอยดูแลเราอะไรอย่างนี้ก็ดี
แต่จริงแล้วความเป็นจริงไม่ดี
เพราะเขาเหมือนกับคอยดูด ซึมพลังงานจากเราอะ

คือพลอยทีแรกไม่โอเคเลยค่ะ

มาเจอช็อตที่เขามาเตือนบอกว่า

วันที่สามเราก็ดื้อไปแล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุจริง

เขาก็คงไม่ไม่คิดร้ายกับเรามากหรอกมั้งอะไรอย่างเงี้ย

ตอนย้ายออกได้คุยได้บอกอะไรกับเขาไหมฮะ บอกนะคะ บอกบอกว่าแบบย้ายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณ ค่ะ ก็เขา อืม อืม อ่าอ่า ครับ แต่ก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรตาม
มาไม่มีค่ะพี่แจ๊ค อ๋อโอ้โหเฮ้ยน่ากลัว
กลัวทั้งสองเรื่องเลยฮะทั้งเรื่องหอพัก
แล้วก็เรื่องคอนโดกับเรื่องของจำใจอยู่ผมเข้าใจคำนี้นะ คือการที่

การที่จะย้ายออกหรือว่าการที่จะเปลี่ยนห้องอะไรพวกนี้

เออนะครับเอาละฮะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณพลอยนะ

สำหรับคืนนี้เรื่องน่ากลัวมาก

เอาละครับคุณผู้ชมครับนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของคุณพลอยครับ
สถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับ
แล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะครับ
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
สามารถที่จะฝากเรื่องราวของคุณมาได้นะครับ
ทางทีมงานของเราก็จะมีการติดต่อกลับไป
เพื่อเชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการกับเรา
ทุกค่ำคืนวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
และนี่คือทั้งหมดของสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้
ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามด้วย
เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าสี่ทุ่มเป็นต้นไป
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญไปพร้อมกันกับพวกเราทีมงานสถานีผีดุครับ
และวันนี้ผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีพร้อมด้วยทีมงาน
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอก
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า
คืนนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่าน
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณคุณทอย ครับ ขอบคุณมากค่ะ